วันนะครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
น้องเนี่ยหายไปจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
นี่คือภาพของชายเร่ร่อนคนหนึ่งเมื่อวานนี้
ตำรวจก็ไปนำตัว ขึ้นรถตู้แล้วพาไปที่สพกกตูม
เพราะชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้มาเดินอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ย
วันแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยโอ้โหขึ้นไปอยู่บนนู้นนะ
บนภูเขา แถวระแวกภูเหล็กไฟ มีกระเป๋าเป้ ลักษณะแบบนี้นะ
มีสะพายด้วยมีถุงปุ๋ยกระสอบ ค่ะข้าวของพรุงพลังอะค่ะแบกแบบเนี้ย ครับ
แต่บางส่วนมันก็ดูเหมือนกับเป็นของใช้ของเด็กอะไรพวกนี้ก็มี
ยิ่งเปิดมาดูข้างในกระเป๋าในถุงกระสอบพวกนี้มีหลักฐานต่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
ความคืบหน้าของผู้ชายคนนี้เนี่ยเดี๋ยวขยายเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือภาพเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจนำตัวชายคนนี้มาที่สพกกตูมนะฮะ
เพื่อมาสอบถามว่ามาจากไหนอะไรยังไงเร่ร่อนยังไงมาถึงบ้านกกอก
แล้วมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกับคดีของน้องชมพู่ไหม แม้จะเพิ่งมีคนเห็นเขาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
แต่ก่อนหน้านี้ล่ะนะเพราะว่าชาวบ้านหลายคนบอกว่าพื้นที่บ้านกอกก็ยอมรับว่า
ก็มีชายเร่ร่อนคนเร่ร่อนเนี่ยเข้ามากันบ่อยเข้ามาเขาก็ให้กันออกไป
เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาคนเก่าเข้ามาบางคนบอกผู้ชายคนนี้ปีที่แล้วก็มา
ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะบอกว่าปีที่แล้วก็มาแต่ว่าไม่ได้แบบเข้าของพรุงพลังแบบนี้
แล้วก็ดูดูเด็กกว่านี้ปีนี้แก่ขึ้น ถูกต้องแต่ผู้ชายคนนี้แม้จะดูเป็นคนเร่ร่อน
เรื่องจิตใจต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงเนี่ยแต่ทำไมเดินขึ้นภูเขาขึ้น ภูเหล็กไฟอะไรก็แล้ว
แต่ทำไมดูชำนาญจังนะ แล้วช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปหรือสิบเอ็ดพฤษภาคม เขามาหรือเปล่า
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ก็มีการสอบถามกันนิดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ไปก็จะไปเขาวง จะไปเขาวง ครับ
ไปไหนมาครับเนี่ย เขาไปนอนในภู ครับ ในภูเหรอ สรุปยืนยัน
ก็ กล้องกล้อง สรุปจะไปหาใครพี่ อ๋อโอเค
คุณผู้ชมครับชายเร่ร่อนคนนี้นะครับตรวจสอบไปแล้วนะครับ
ตำรวจสอบถามและชื่อนายสงบอายุห้าสิบหกปีเขาเป็นชาวสุรินทร์นะครับ
มีคนไปพบที่เถียงนาของนายสมคิตซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่
เถียงนานายสมคิตอยู่ใกล้กับภูผาพางซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูเหล็กไฟ
นายสงบเนี่ยบอกว่าเขาเดินมาจากบ้านกกตูมขึ้นภูเหล็กไฟแล้วก็ลงมาที่บ้านกกอกอ่า
แต่เขาก็บอกไม่แน่ชัดว่าเขามาทำไมจะไปไหนอะไรยังไงเขาบอกเขาก็ไปของเขาเรื่อย
ตามสิ่งที่ได้ยินในหัวในหูอะไรของเขาอย่างนี้นะครับ
ในถุงกระสอบปุ๋ยนะที่นายสงบถือมาเนี่ยหรือว่าในกระเป๋าเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะเอาถุงกระสอบก่อนนะครับถุงกระสอบปุ๋ยนะ
มีเสื้อกันหนาวแบบมีหมวกคลุมสีแดงมีมุ้งสีเขียวมีเส้นผมมีกันไกลมีมีด
มีเครื่องลางลักษณะเหมือนกับเป็นกะลาสามรูสามตานะครับ
ร้อยเชือกไว้ด้วยมีเงินด้วยนะเงินห้าร้อยบาทนะครับ
มีขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังมีกล้วยมีขวดน้ำพลาสติกแล้วก็มีขวดเครื่องดื่มอีกนะครับ
ส่วนในเป้กับกระเป๋าสะพายนะครับก็มีของอื่นอื่นอีกหลายอย่างนะ
หวีก็มีช้อนสแตนเลสก็มีกระเป๋าสตางค์ก็มีมีกระดาษเหมือนกับสมุด
หรือว่ากระดาษโน้ตสมุดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาเขียนด้วยลายมือ
ลายมือนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ล่ะนะเหมือนกับเป็นคาถาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ
มีภาพของหญิงสาวในชุดเหมือนกับประกวดนางงามในชุดว่ายน้ำ
ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเขียนตามสิ่งที่ในหัวเขาบอกมา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นคาถาแล้วก็ลายมือสวยเลยนะคะ
ใช่เขามีคนบอกมาเวลาเขาเดินไปไหนมาไหนเขาก็จดจดเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราแกะรอยให้นะครับเรื่องของคำพูดหรือว่าการเขียนออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ว่าจะเกี่ยวข้องเป็นคาถาอะไรหรือไม่อย่างไรท่านรอดูไปเรื่อยนะครับ
เอาความคืบหน้าของนายสงบเนี่ยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายสงบไปส่งที่โรงพยาบาลมุกดาหารก่อนนะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบอาการนะครับว่าตกลงแล้วเขาเป็นแค่คนเร่ร่อน
หรือจะมีอาการลักษณะสติไม่สมประกอบจริงหรือไม่นะครับ
เพื่อตรวจเทียบเคียงกับคดีของน้องชมพู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมที่เจอใน ข้าวของสัมภาระของเขานะฮะ
แล้วก็เส้นผมของเขาเองด้วยกับเส้นผมในคดีน้องชมพู่ที่ศพของน้องชมพู่เนี่ย
เส้นผมบางส่วนก็ถูกตัดไปนะฮะ
หลานชายนายสงบนะครับ ที่เราได้สอบถามข้อมูลไปบอกว่านายสงบเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเป็นคนฉะเชิงเซานะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่สุรินนะไปทำไร่ทำสวน
แต่ว่าพักหลังนายสงบเขามีอาการเหมือนกับอาการทางจิตประสาทเป็นโรคหูแว่ว
กลัวผู้กลัวคนบางทีก็มีอาการหลอนเหมือนกับได้ยินเสียงคนเนี่ยอยู่ในหูในหัวเขาตลอดเวลา
เขาบอกว่าบางทีก็เป็นเสียงพระอินทร์มาสั่งให้เขาทำนู่นนี่นั่นอันนี้หลานชายเขาบอกนะฮะ
บอกว่าให้ไปที่นั่นไปที่นี่พอเขาได้ยินปุ๊บเขาก็ทำตามบางทีก็ไม่ทำตามแต่บางทีก็ทำตาม
เหมือนกับเนี่ยในสมุดเนี่ยเขาจดเต็มไปหมดเลยใช่เขาบอกเขาได้ยินในหัวเขาก็จดจดจด
นี่ค่ะ เนี่ยเย็นเมื่อวานนี้มีญาติพี่น้องที่รู้ข่าวฮะเขาก็เห็นข่าวทางโทรทัศน์
เพราะว่าตำรวจเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะอันนี้คือความคืบหน้าของผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะคือทีมข่าวก็ไปคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคะ
ก็ขอถามถึงสองคนล่าสุดไม่ได้จะไปปรักปรำเขา
ว่าเขาจะไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่แค่อยากไปถามหมอปลาว่าสัมผัสอะไรพิเศษได้บ้างไหม
ก็คือชายเร่ร่อนนะคะลุงสงบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ว่าเอ๊ะจะเกี่ยวไหมหรือแม้กระทั่งนายนาริน
ผู้ต้องหาคดีเก่าคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอีกคดีนึงเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมที่จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่
หมอปลาบอกว่าไม่ขอให้น้ำหนักกับทั้งสองคนนี้เลยนะคะ
เพราะหมอปลาให้เหตุผลแบบนี้ชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะลุงสงบเนี่ย
เขาไม่ใช่คนบ้านะคือไม่ได้บ้าถึงขั้นที่พูดไม่รู้เรื่อง
หมอปลาบอกดูจากการแต่งตัว ดูจากการโต้ตอบตอบนักข่าวตอบตำรวจ
แล้วก็ไม่ได้บ้าถึงขั้นกินของบูดของเน่าอะครับ
ส่วนเรื่องการเขียนอะไรในกระดาษในหนังสือเนี่ยเป็นอัคระเป็นอะไรเนี่ย
หมอปลาบอกว่าไม่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นแต่คาดว่า ลุงคนนี้ที่เป็นชายเร่ร่อน
อาจจะเคยทำอะไรสักอย่างเช่นเสพสารเสพติดพอเลิกก็จะมีอาการหลอน
หูแว่วเพ้อฝันคิดไปเองต่างนานาลักษณะแบบนี้
และที่หมอปลาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกี่ยวข้องกับชายเร่ร่อนคนนี้นะ
สมมุตินะสมมุติสมมุติว่าชายเร่ร่อนคนนี้ไปอุ้มน้องชมพู่ออกมา
เด็กร้องแน่นอนดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วเด็กไม่รู้จักน้องต้องร้องแน่นอน
ส่วนนายนารินผู้ต้องหาคดีค้างเก่าคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
หมอปลาบอกว่าไม่เคยเจอก็ไม่ขอออกความคิดเห็นก็แล้วกัน
แต่ถ้าถามนะตอนนี้ณเวลานี้ขอไม่ให้น้ำหนักกับทั้งสองคนนี้ค่ะ
ชมพู่เป็นเด็กที่ไม่ให้ใครอุ้มนะ อุ้มยาก
ถ้าผู้ชายคนนี้ไปอุ้มน้องเนี่ยน้องต้องร้องต้องโวยวายแน่
และคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะต้องได้ยิน
ถือถุงปุ่งถุงปุ๋ยเนี่ย เขาไม่เดินตามเป็นไปไม่ได้
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ถ้าเอาน้องมาจริงอะ
ก็จะต้องอยู่หน้าบริเวณนั้นอะ ใช่เพราะน้องหายสิบสามสิบเอ็ด ต้องเจอ
แต่เจอสิบสี่ ก็ต้องวนเวียนอยู่บริเวณนั้น
ซึ่งศพก็ห่างไกลจากบ้าน ไม่ประมาณสองกิโลแค่นั้น
ส่วนอีกคนหนึ่งอันนี้ผมไม่ขอออกความคิด
เพราะวันที่ผมเดินทางไปมุกดาหารผมก็ไม่เคยเจอกับผู้ชายคนนี้
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมพูดอะ
ก็เชื่อในสิ่งที่เขาพิสูจน์หลักฐานแต่
ผมก็ตั้งข้อสังเกตไง ว่ามันเป็นแบบนี้
หมอปลาก็เลยฝากทิ้งท้ายเสนอแนะเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าโอ้โหข่าวน้องชมพู่เนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไป

อยากจะให้ตำรวจลองแลกเปลี่ยนข้อมูลกับนักข่าวดูไหมล่ะ

มีข้อมูลหลายอย่างจากนักข่าวเองด้วยจากตำรวจเองด้วย
ถ้าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันคดีนี้น่าจะมีความคืบหน้าต่อเนื่องตามลำดับ
ครับ อ่าอันนี้ในมุมมองหมอปลานะ อ่า ใช่ค่ะ
เรื่องของการเขียนต่างของชายเร่ร่อนเนี่ย
วันนี้เราคุยไว้กับหลายคน จะเป็นคาถาหรือเปล่า
เป็นคุณสัยมนต์ดำอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวท่านรอติดตาม
ดูเรื่องนายนารินก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นายนารินนะฮะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกนะครับ
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสามคืนสี่วันไม่ได้กลับบ้าน
ทีแรกก็คิดว่าโอ้โหสงสัยจะมีอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วยบ้านอยู่ไม่ไกลบ้านน้องชมพู่เลยนะฮะ
สุดท้ายถูกออกหมายจับกลายเป็นคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
แต่คนก็ตกใจนั่นแหละเพราะบอกว่าโอ้โหเอ้าตกลงมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่แถวแถวบ้านเราด้วยเหรอ
แล้วจะเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่านี่นะครับ
วันนี้ภรรยาของนายนารินเชื้อคมตานะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ย
ไปยื่นเรื่องต่อสารเพื่อขออำนาจศาลในการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
ซึ่งสารจังหวัดมุกดาหารใช้เวลาพิจารณาอยู่สองชั่วโมงกว่า
มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายนารินนะครับ
เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงหากปล่อยตัวไปเกรงว่าจะหลบหนี
ไม่สามารถประกันตัวสามีออกมาสู้คดีข้างนอกได้
คือนายนารินเนี่ยเขาปฏิเสธข้อหาตลอดนะฮะ
ข้อหาเรื่องของเด็กหญิงวัยห้าขวบกับคดีของน้องชมพู่
แต่คดีเด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ต้องหา
เมื่อวานตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังนะครับ
แล้วพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัว
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับก็ตามภรรยากับญาติของนายนารินไปนะครับ
หลังจากที่เขาไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง
เกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ในการประกันตัว
คดีมีโทษสูงนะฮะต้องใช้หลักทรัพย์ถึงสามแสนบาท
สุดท้ายพอได้หลักทรัพย์มาไปยื่นขอประกันตัววันนี้นะครับ
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ภรรยาของนายนารินนะครับบอกว่าสามีของเธอถูกนำตัวไปสอบปากคำ
ในคดีของน้องชมพู่สี่วันสามคืนโดยไม่มีหมายเรียกนะฮะ
ก็ทีแรกก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้ว
กับคดีของน้องชมพู่สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกออกหมายจับ
ในคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
สามีไม่ได้ทำนะฮะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสามีเธอเลย
พี่น่ะเจอเจอว่ามันไม่ได้ทำน้อง แต่ว่า
เหตุการณ์มันออกมาแบบนี้นะพี่จะเริ่มมั่นใจเลยว่าตำรวจต้องเอาไปเชิมแน่นอน
งงมากมากเลยอะสิ่งที่เราพยายามจะช่วยเหลือคนอื่น แต่มัน

ไปพึ่งใครแล้วอย่างที่พี่เคยบอกอะพี่

ไป ไปสู้ พี่ มีแค่มือเปล่า ใช่ อืม ผมเห็นว่าที่พี่สงสารที่คือกังวลมากที่สุดคือลูกเรา เห็นว่าเมื่อคืนกอดกันร้องไห้ ใช่ ใช่
คือ ลูกเนาะ ลูกอะ กำลัง
โตเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ลูกชายพี่ไม่เคยร้องไห้ให้พี่เห็น

แล้วเงินที่เราเหลือคือก้อนสุดท้ายเหลือหรอก
เรากะว่าจะเอาไว้ให้ ลูกเราช่วงเปิดเทอม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่กกตูมนะครับ
เขาบอกว่าความจริงแล้วคนก่อเหตุในคดีเด็กหญิงห้าขวบเนี่ย
ไม่ใช่นายนารินนะอันนี้มุมมองชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมครับที่เขาให้ข้อมูลกับเรา

เด็กน้อย ก็ได้เสียค่าเสียหายเสียค่าเผลือนี้สักอย่างนี่แหละ อืม แต่เป็นคนละคนกันบ่แม่นตาลิน บ่มีบ่แมน

ก่อนที่จะระบุว่านายลินเป็นคนทำ
น้องชมพู่เนี่ยตำรวจก็ต้องไปไล่สอบสวนสืบสวนต่อ
ว่าจะเป็นนายนารินหรือว่าจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่เนี่ย

ใช่ค่ะแต่ว่าหลักนะตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่สองคนนี่แหละค่ะ
ก็คือชายเร่ร่อนกับนายนาริน
ทีมข่าวไปคุยเรื่องนี้กับคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ไปถามสองเรื่องหลักกรณีนายนาริน
ผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบคดีครั้งเก่าเนี่ย
มันมีคนตั้งข้อสังเกตว่ามีจักรยานของนายนาริน
ไปอยู่ในสวนยางใกล้บ้านตอนที่น้องชมพู่หายไปอืม
ส่วนกรณีของชายเร่ร่อนลุงสงบเนี่ยค่ะ
มันมีประเด็นเรื่องของเส้นผมที่ลุงสงบมีข้าวของหลายอย่างใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเส้นผมอยู่ด้วยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ผมของลุงสงบเป็นสีดอกเหล่าสีเทาผมขาวแล้ว
แต่ผมที่อยู่ในกระสอบของลุงสงบเป็นสีดำ
เรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าถามเรื่องผมนะ
ผมที่อยู่ในกระสอบของลุงสงบไม่น่าจะใช่เส้นผมของน้องชมพู่
แต่แม่ก็แค่สงสัยว่าทำไมเขาต้องเก็บผมเอาไว้
เพราะถ้าเก็บไว้แบบเยอะพอจะเข้าใจได้
แต่นี่เป็นเศษผมแค่ไม่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไม
แม่ก็ไม่คิดว่าเป็นเส้นผมน้องนะแต่แม่สงสัยว่าทำไมเขาถึงเก็บไว้
แล้วมันเส้นผมแค่นิดเดียวมันเหมือนเศษผมมันอะ

ก็ยังมีที่ยายของแม่นะ
ตัดผมแล้วก็จะเก็บไว้ทั้งกำเลยแล้วก็มัดไว้
แต่อันนี้มันเขาเก็บไว้ทำไมมันเหมือนเศษผมน่ะ
ผมอย่างนี้ที่ดูเนี่ยลักษณะ เส้นเนี่ยคล้ายๆกับผมของ ถ้า
ถ้าแม่ไม่ได้เห็นจากรูปคือถ้ามันเป็นเส้นบางมัน
ผมน้องจะเป็นเส้นบางค่ะอ่อน
แต่ไอ้เส้นสั้นนี้คือมันเหมือนผมผู้ชายผมผู้ใหญ่
ที่แบบว่าเส้นสั้นดำหนา

ค่ะเส้นเส้นยาวนี่จะคล้ายอยู่ค่ะ
แต่เบื้องต้นในส่วนของลุงสงบชายเร่ร่อนนี้นะคะ
ก็พมรับตัวไปส่งไปโรงพยาบาลไปตรวจดูอาการว่ามีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า
ยังไม่ได้มีการเชื่อมโยงอะไรกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในเบื้องต้น
ส่วนประเด็นเรื่องของนายนารินที่มีคนไปเจอจักรยานอยู่ที่สวนยางใกล้บ้านตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายไป
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้ว่าจักรยานไปอยู่ในสวนยางฝั่งไหน
เพราะที่บ้านมีสวนยางสองฝั่ง
คนที่เจอเป็นใครแม่ก็ยังไม่รู้
วันที่ตามหาน้องชมพู่แม่ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
วัวแต่วิ่งตามหาลูกสาวก็อาจเป็นไปได้ว่าคนที่ไปช่วยตามหาก็ปั่นจักรยานไปทิ้งเอาไว้
แล้วก็เดินขึ้นไปบนเขามันก็เป็นไปได้
วันนี้ตำรวจเชิญตัวพ่อของน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
แม่ก็ไปนั่งรอเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญแม่ไปนั่งรออีกห้องหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำพ่อของน้องชมพู่ค่อนข้างนานค่ะ

ตำรวจก็ยังให้ความมั่นใจกับแม่ของน้องชมพู่นะคะว่ายังไงก็จับคนร้ายได้
ถึงจะช้าแต่จับได้แน่นอน
ครับแต่แวะดูตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับพระเดือนชัยนะหรือหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
ท่านก็ประชุมกันแล้วก็เชิญออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เพราะว่าสำนักสงฆ์ที่ทำอยู่ที่มุกดาหารนี่ก็ไป รุกที่ของป่าไม้เขาด้วย ใช่ค่ะ
มีข่าวว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนก็พรุ่งนี้
พระเดือนชัยจะไปทำพิธีหล่อเทียนพรรษานะฮะที่พุทธอุทยานมาคบูชานุสร
ส่วนพุทธชะยันตีที่นครนายก
ที่นั่นเขายืนยันว่ามาแน่ มามาแน่แม้ว่าโอ้โหตั้งแต่ถูกคำสั่งคณะสงฆ์มุกดาหาร
แล้วหายไปเลยหาไม่เจอเนี่ยยังไงพรุ่งนี้มาแน่

เจอแล้วใช่ไหมคะ ที่ลงจากรถยนต์มานี่ฮะ
พระเดือนชัยตัวจริงเสียงจริงแต่จะดูลักษณะที่ไม่เหมือนเดิม
อ่าจะดูแบบสำรวมนะฮะอ่าไม่มีกิริยาอาการอะไรเหมือนกับที่เราเคยเห็นกันมาก่อน
แบบมาถึงแล้วก็หมุนหมุนหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ไม่มีแล้วนี่ฮะ
พระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยนะครับถ้าตามสังกัดเนี่ย
แต่ว่าไปพำนักอยู่ที่ที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง
ที่อำเภอหนองสูงใต้นะฮะซึ่งตรงเนี้ยลุกที่อุทยานอ่า
ที่ของกรมป่าไม้เขาก็ถูกยึดคืนไปแล้วนะครับ
วันนี้มาที่นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ที่พุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์สวนพุทธชยันตีที่จังหวัดนครนายกจะมาจำวัดอยู่ที่นี่นะฮะ
ซึ่งหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยจะต้องมาเป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน
นักข่าวไปเจอวันนี้ก็พยายามถาม เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับพระเดือนชัยบอกว่าอ๋อเดินมาเดินทางมาเพื่อมาประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษามามอบถุงยังชีพต่างๆให้กับชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นเนี่ยไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะอัตมาไม่ขอพูดถึงแล้วอัตมาเป็นเพียงพระชั้นผู้น้อย
ไม่อยากพูดอะไรมากจากนี้ไปก็จะเห็นลักษณะพระเดือนชัยแบบนี้แล้ว แบบในอดีตจะไม่เห็นอีกแล้ว ที่นิมนต์มาเป็นงานอะไรนะก็มาในกิจนิมนต์ของหลวงพ่อพระแม่ครูบาอาจารย์เถระเถระ
ก็เป็น พระเล็กพระน้อย ท่านให้อาตมามาอาตมาก็เป็นบุญ อันยิ่งแล้วที่อาตมาบวชมาครั้งนี้ ก็คือจุดประสงค์ที่มาคือจะมา พิธีหล่อเทียนพรรษา ใช่ก็เป็นงานกิจนิมนต์ของ ท่านหลวงพ่อ
นี่คือผู้ชายที่เป็นบุคคลคนล่าสุด ที่เจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบปากคำนะฮะ
หลังจากที่เขาเป็นคนที่เดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกลักษณะก็อย่างที่ทราบแล้วฮะ
วันสองวันนี้คือชายเร่ร่อนนะครับข้าวของเครื่องใช้ที่ติดตัวเขาก็มีเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เพราะว่าสิ่งของต่างที่เจอจากชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวความคืบหน้าต่างเรามีให้อีกทีหนึ่ง
แต่ของที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยถุงใหญ่ที่ติดตัวเขาแล้วเดินอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกอยู่สองสามวันเนี่ยนะครับ
มีกระดาษที่เป็นสมุดเหมือนกับเขาจดอะไรไว้
เมื่อวานเราก็พยายามจะแกะจะถอดรหัสกัน
แต่คำอ่านแล้วพอพยายามจะแปลไม่ไม่เข้าใจความหมายอะค่ะ ครับ
คือถามว่าแล้วมันเกี่ยวพันธุ์เกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคดีน้องชมพู่
ด้วยมูลเหตุต่างที่เราตามคดีกันมาตั้งโอ้โหสี่สิบหกวันแล้วเนี่ย
ทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าจุดจบมันจะอยู่ตรงไหนจะจับคนร้ายได้วันไหน
แต่ตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ถ้าคนร้ายจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพวกทำคุณสัยเล่นมนต์ดำ
แล้วจับเด็กไปเพื่อไปกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
แล้วก็พลาดพลั้งไปจนถึงขั้นเด็กเสียชีวิตแล้วเอาศพเด็กไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
ผู้ชายคนนี้นอกจากจะเดินพลัดหลงเข้ามาในพื้นที่สองสามวันนี้
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาเดินมาหรือเปล่า
หรืออาจจะไม่ได้มาก็ได้นะฮะ แล้วหายไปไหนมาครับเนี่ย แต่เรื่องของเนี่ยมีการขีดการเขียนแบบเนี้ย
มันจะเป็นลักษณะคาถาหรือเปล่า ใช่ค่ะรวมไปถึงสิ่งของที่เขาแบกสัมภาระไปมา
มันก็มีหลายอย่างที่น่าสงสัยเช่นเส้นผม จะเก็บเส้นผมไว้ทำไม
มีเขียนคล้ายกับคาถาไว้ทำไมลักษณะแบบนี้ค่ะ
เอาเรื่องคาถาก่อนนะครับสมุดจดคาถาของชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีแต่คำว่าตายตายขีดเยอะแยะไปหมดเลยอะ
เขียนด้วยลายมือของเขานะครับเขียนด้วยตัวบรรจงด้วยนะ
เรียบร้อยเป็นระเบียบสวยงามชายเร่ร่อนคนนี้ที่ชื่อว่านายสงบอายุห้าสิบกว่าเนี่ยบอกว่า
เขาจดตามเสียงที่ได้ยินเสียงที่บอกในหูได้ยินในหูในหัวอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
แต่ข้อความแบบนี้คือพูดตรงเราอ่านเราก็ไม่เข้าใจ
อ่ามันเป็นภาษาหรือเป็นคาถาหรืออะไรก็ไม่รู้
ตำรวจยังงงว่ามันคืออะไรนะฮะตอนที่สอบถามผู้ชายคนนี้นะครับ
ลุงนี่ลุงทำอะไรเนี่ย
ดับเวลาเรื่อยๆเฉยๆพอ พอทราบอันใหม่อันนี้ก็เขียน ว่าของ แต่ ฆ่าตายบังตายขีดสังตายลุงทำอะไรเนี่ย ลุง
แต่ไม่ได้ใช้หรอกแบบเรียงต่อต่อกันนี่ทราบ ทำทำทำตายตายตายคืออะไรไม่ความว่า ได้ตรวจดูยัง แบบ แบบระดา
แบบนั้นแบบนี้เพื่อความ ปลอดภัย เฉยๆเขียนเอง อันนี้ลุงเขียนเองเหรอคะ ลุงเขียนเองหรือเปล่าบอกว่าเป็น คาถาเป็นคาถาของเขาที่เขาได้ได้ยินมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆของเขา ยินจากอะไรของเขาไม่รู้ แบบ ต่อใหม่ไปเรื่อยๆแบบไม่ได้เอาทิ้งไป แบบอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาหรอก ลุงจบปไหนครับลุง
เขียนหนังสือสวยเนี่ย ฮะ
ศึกษาผู้ใหญ่เทียบมสาม
มีความรู้เนี่ย จะบอกให้เราเขียนอย่างเงี้ยเหรอคะ เนี่ย
ในเยอะๆพระเจ้าแผ่นดินก็เออเป็นคาถาอย่างนั้น
แล้วทำไมมีแต่ความตายเลยเนี่ยเยเยขีดตายขีดตายแหละ มันคืออะไรลุง
ก็แบบ ป้าอย่างนั้นอย่างนั้นแบบในเยอะๆก็ว่า
แต่ พอดีไม่ใช่ก็ต่ออีก ไม่ใช่ก็ต่ออีกไม่ใช่ก็ต่ออีก
ลุงเชื่อในศัยศาสตร์ด้วยเลยลุงหรือยังไง
ที่มีแต่เนี่ยคาถาอะไรเนี่ย
หืมใครคนบอก
เป็น แบบรวมๆกันทราบเรื่องคาถา
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปถามเรื่องคาถาของคุณลุงสงบเนี่ยฮะ
ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีวิชาอาคมคนหนึ่งนะครับ
ว่าความหมายของภาษาที่อยู่ในกระดาษสามแผ่นของลุงสงบเนี่ย
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของน้องชมพู่ที่มุกดาหารเนี่ย

ประโยคที่บอกว่าเยขีดตายตายเอาแล้วมีพวกวินาทีอะสิบสี่มนคหกสองอย่างนี้
มันคืออะไร เนรนแอร์บอกว่าก็หมายความว่าสั่งให้ตายเป็นแบบวินาทีเลยไง
วินาทีในวันที่สิบสี่มีนาคมปีหกสองแบบนี้ไม่กี่วันไม่กี่วินาที
ก็ตายให้นับวันได้เลยโอ้โห นี่ฟังจากเนรนแอร์เขา เขาถอดรหัสให้เนี่ยนะครับ
ส่วนข้อความที่เขียนเยอะอีกคำนึงคำว่าขีด อย่างเนี่ยในสมุด สองหน้านี้
คำว่าขีดก็เยอะมากเป็นการเขียนคาถาที่เสือให้เห็นว่า
เมื่อทำด้วยการขีดเขียนตามคาถาแล้วก็จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จผล
ซึ่งนอกจากการขีดเขียนแล้วยังบอกถึงการเสกคาถาทับลงไปอีกด้วย
แต่เป็นเคล็ดลับทางศัยยศาสตร์อันนี้เนรนแอร์บอกกับเรานะฮะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับแต่ว่าเนรนแอร์จอมขมังเวทคนนี้บอกกับเราว่า
ข้อความที่อยู่ในสมุดที่ลุงสงบเขาเขียนเอาไว้เนี่ยอย่างขีดสังบังเต
แปลว่าขีดไปด้วยสั่งให้ตายก็ได้ค่ะนี่ขีดสังกายเป็นเหล็ก
แปลว่าขีดกายเป็นเหล็กอยู่ยงคงกระพันชาตรี ขีดชนะสามร้อยไม่ทำขีดตังสังเร็บ
เมื่อวานผมก็ยังงงค่ะว่าแปลว่าอะไรเล็บอะไร
เคยได้ยินแต่ทาเล็บอันนี้เป็นเล็บรอเรือ
เนรนแอร์บอกว่าแปลว่าขีดให้ชนะความชนะคดีไม่มีคำว่าแพ้
ส่วนขีดบังแปลว่าขีดบังกาย ตังขีดทราบนี่เนรนแอร์บอกว่าแปลว่าขีดแล้วจะเห็นผล
ส่วนเจ็ดปิดเตสัง ขีดขีดปิดตังตินี่แปลว่า เจ็ดวันตายแน่นอน
มันถอดรหัสอย่างนี้เลย แปลอย่างนี้เลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิเนี่ยฮะอันนี้เนรนแอร์เขาบอกนะมันเป็นภาษาแบบ
นางขีดปังเร็ดเนี่ยแปลว่านั่งขีดให้ง่ายให้สำเร็จ
นางขีดก็แปลว่านั่งทำนะแล้วมีอีกคำหนึ่งโอ้โหคำนี้อ่านยาก
ไม่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือเปล่านะ
มันเป็นแค่ศัยศาสตร์เลยนะเนี่ย ครับผม
บอกว่า นะหิจังงังนะบางตังนะบางหิกิตัง
ใจเลยนะท้อลันโตเนี่ยพวกเนี้ย ขีดแต่แต่ท้อเกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์
ลับทางศัยศาสตร์เรารู้เรื่องนี้
แต่คนสมัยโบราณเขาห่วงวิชา มันดูข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะ
พวกเนี้ย ดูแล้วเป็นคนมีวิชาขลังไหมคะ?
มีสิมีความรู้เลยล่ะเนี่ยคนสมัยก่อนเขาห่วงวิชา
คือเคล็ดลับวิชาที่ห่วง จด จดไว้แล้วก็ต้องจดไว้อย่างนี้บันทึกไว้อย่างนี้
มาขีดตัวหนึ่งเนี่ยต้องมีต้องมีความหมายแล้วยังขีดเนี่ย
จะขีดจะว่าไง ขีดในเรียกยาอัคระยันตังสันตังอะมุคึงเน
เขียนให้เป็นตัวนะหรือว่าตัวอะไรก็แล้วนะสมโอจงมาเกิดเป็นนะ
นะสะกดจิตโวสะกดใจพุทธไม่ว่าทาไม่ร้องยะไม่รู้สึกตัวโอมสิทธิสวาโหมเนี่ย
มันมันทำได้หมดฮะคำว่าขีดเขียนอย่างหนึ่ง
และอันนี้เขาขีดของเขาเนี่ยความหมายคือขีดเกี่ยวกับอะไรวิญญาณคนคนตายหรือว่า เป็นไปได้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
ได้ว่า เขาอาจจะเคยเป็นคนเรียนวิชาอาคมแล้วเรียนมากเกินไป
จนมนต์ดำเนี่ยมันย้อนเข้าตัวเองอืม
ตังวันแยวันธารณีธารณีเดเดสบเดเดสบาสกูปาสดาหา
เอโกปาสราธโกปาสราชัยโทเต เต ละคี
แต่ว่าภาวนาคาถาไปเรื่อยๆคาถาบทเนี้ยไอ้คนเนี้ยเรียนวิชามากจนบ้าอะไรทุกวันเนี่ย
อืม เป็นเรื่องว่าเจ้าไม่มีศาลไอ้คนนี้เรียนต้องเล่นพเนจรน่าอันตราย อืม
นะฮะพวกนี้ไปเรียนวิชาตรงจุดนี้ถ้ารักษาไม่ดีเป็นบ้า
มันเข้าตัวเรียกว่าของเข้าตัวเหมือนแน่ นี่คือสิ่งที่อยู่ในข้อความที่คุณลุงเขาเขียนเอาไว้นะ
ค่ะแต่เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับนี่กะลาตาเดียวอันนี้ มีเชือกผูกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ถามคุณลุงว่ามันคืออะไรเราก็ให้เนรนแอร์ดูภาพนะ
แอร์บอกว่าตามศาสตร์หมอเสน่ห์นี่คือเครื่องลางที่ช่วยในเรื่องการทำของ
ศัยศาสตร์ปลุกเสกได้ กันผีสางได้นะแล้วแต่ว่าคนที่มีอยู่เนี่ย
จะเอาไปใช้เอาไปทำในทางไหน
กะลาตาเดียวจะครอบจิตวิญญาณ สมอเสน่ห์ก็ต้องใช้กะลาตาเดียว อืม
ตัดต้อตัดกระจกได้ในกะลาตาเดียวเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเขียนนะลงราหูตาต้อต้อเป็นต้อตาต้อ
ตาแดงนี่เป่าเคาะปุ๊บปั๊บ สะกดกิจวิญญาณ
แล้วถ้าถ้าถ้ามีการตัดออกมาเป็นแบบนี้ห้อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกี่ยวไหมหรือว่าพกไว้มัน ห้อย
กรณ์โบราณฮะเรื่องกะลาเนี่ยนอกรอบนะเนี่ยไอ้โบราณเนี่ยเกี่ยวกับด้านมาแกะราหู
อย่างหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองออกกะลาตาเดียวกันผีการสางกันเดียว
พวกอยู่ยงคงกระพันชาตรีลงนะโมตาบอด
นี่นะคะเราก็แค่จะพยายามถอดรหัสนะคะสิ่งที่คุณลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้เขียนเอาไว้นะคะ
คือถ้าเกิดจะถามว่าเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าตำรวจบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องของภาษาด้วยทีมข่าวไปคุยกับพระรูปหนึ่งค่ะ
พระรูปนี้อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกนี่แหละค่ะแล้วก็เคยไปช่วยออกตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
พระรูปนี้ท่านดูสิ่งที่ลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้เขียนท่านก็บอกว่าคือมองไม่ออกจริงว่าคืออะไร
แต่พระท่านบอกว่าไม่น่าจะใช่คาถาด้วยซ้ำน่าจะเป็นคำที่คิดขึ้นเอง
เหมือนกับมีใครมาสื่อสารให้เขียนแต่ไม่รู้ความหมายเพราะถ้าเป็นคาถาต้องคุ้นบ้างว่าเป็นศาสตร์ไหน
เรื่องที่ลุงสงบศักยันต์มีรอยสักด้วยนะคะชายเร่ร่อนคนนี้
พระท่านก็บอกอีกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์ น่าจะเป็นการศักแบบคึกขนอง
เหมือนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นนะคะท่านเองหมายถึงพระท่านเองอะท่านก็ยังเคยศักดิ์เลยตอนสมัยเป็นวัยรุ่น
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรอันนี้นะคะคือลุงสงบนะคะชายเร่ร่อนเขาสักไว้แบบนี้ค่ะ ตามตัวเนี่ยรอยสักเต็มเลย
เป็นเหล็กหกหกขีดกังขีดสังปังเต อ่าผมเริ่มจะอ่านไม่ออกแล้วเนี่ยลิ้นเริ่มจะพันกันละ

หลุดออก หลุดแค่วุบดีวุบร้ายนะ
แล้วมันคือมันแบบมันเป็นศาสตร์ทางด้านไหนครับ
แต่ว่าคนดี แต่ก่อนก็เป็นคนดีอยู่แต่ก่อนก็มาเขา
คล้ายๆสติหลุดไปอะประมาณนั้นไม่หลุดสติหลุด

เหมือนเป็นบ้าครึ่งหนึ่งว่าสับไปสับมา

สองคนในตัวเขาอะ แสดงว่าเขาเป็นพวกแบบเล่นของหรือว่า
เป็น ไม่เลยแต่มันก็มีบางคน
ก็มีเล่นของบ้างบางทีก็

ก็มีหลายหลายอย่าง มี แต่มันมีจริงใช่ไหมครับ
อยู่ เคยมาเรียนมาด้านนั้น แต่แกมันหลุดอะไรไม่รู้
อะไรมันก็ไม่รู้สักก็มันธรรมดาก็เหมือนวัยรุ่นแต่ก่อนสักก็สักหนังเหนียก็ลงเล่นก็ได้ไม่ใช่ อืมนี่นะ

ใช่ค่ะพระพิสุกรูปนี้มองว่าไม่น่าจะใช่คาถาอะไรด้วยซ้ำ

แล้วก็ไม่น่าจะใช่ศัยศาสตร์อะไรด้วยซ้ำถ้ามันเป็นศาสตร์อะไรสักอย่างก็ต้องพอมองออก
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับอาจารย์นะคะนักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของภาษา
โดยเฉพาะภาษาไทยด้วยนะคะให้อาจารย์ลองดูหน่อยว่านี่คือภาษาอะไรกันแน่
คืออาจารย์ก็บอกว่าจริงแล้วมันก็มีคำภาษาไทยที่อ่านออกและแปลได้
แฝงอยู่บางบรรทัศน์นะคะแต่บางคำเนี่ยแปลไม่ออกจริง
อาจารย์ท่านนี้บอกว่าไม่ใช่ภาษาขอมภาษาบาลีสันสกฤตหรือภาษาอะไรหรอก
เหมือนกับว่าคนเขียนพยายามจะเขียนในสิ่งที่เขาเข้าใจด้วยตัวเองอะค่ะ
นี่ค่ะอาจารย์ธนโชธเกียรตินพัฒน์อาจารย์ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก
มนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
อาจารย์บอกว่าก็ภาษาไทยนี่แหละแต่ไม่ใช่ภาษาที่เราคุ้นเคย
เป็นสิ่งที่จับใจความไม่ได้เป็นความพยายามของคนเขียน
เหมือนกับอยากจะเขียนให้เป็นภาษาที่แตกต่างเช่นเหมือนกับภาษาเทพภาษาของคนเข้าทรง
เหมือนกับว่าคนเขียนเนี่ยค่ะจริงแล้วต้องการใช้คำไทย แต่บางคำที่เป็นคำที่แปลไม่ออก
เหมือนกับว่าคนเขียนมีความตั้งใจอยากจะให้ดูขลังเท่านั้นเองไม่ใช่ภาษาบาลีสันสกฤตไม่ใช่ภาษาขอมนะคะ
และสิ่งที่เขียนเอาไว้ คนเขียนรู้ความหมายเพียงคนเดียวแน่นอนค่ะไม่น่าจะมีใครแปลออกค่ะ
ก็คงเหมือนอย่างที่ลุงสงบบอกกับตำรวจว่าเขาก็ได้ยินผ่านทางสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวหรือว่าได้ยินทางหูของเขาแล้วเขาก็เขียนไป
ใช่เขาพูดแบบนี้ตลอดค่ะว่าได้ยินเสียงทั้งผู้หญิงและผู้ชายพูดในหัวเขาบอกให้เดินไปทางไหนไปที่ไหนบ้างแล้วก็บอกให้เขียนด้วย
คือเรื่องคดีน้องชมพู่ในวันนี้เนี่ยยังมีอีกหลายแง่มุมนะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็ล่าสุดคุณพ่อเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วจากสพกกตูม
มันก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่หรือไม่นะครับ
ระหว่างตำรวจสอบปากคำนะครับนายสงบก็สามารถพูดคุยได้นะตอบคำถามได้นะ
บอกได้ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงอาจจะมีบ้างนิดหน่อย
อย่างเช่น บอกเรื่องว่า หูแว่วนะครับมีเสียงแว่วให้ได้ยิน
นะครับ นายสงบบอกว่าตัวเองพื้นเพเป็นคนสุรินทร์นะครับแล้วก็ไปทำมาหากินอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะฮะ
มีภรรยาเป็นชาวมหาสรคามไม่มีลูกด้วยกัน
หลังจากนั้นตัวเองก็เดินทางรอนแรมข้ามจังหวัดแบบค่ำไหนนอนนั่น
ตอนที่เจ้าหน้าที่ถามเกี่ยวกับเรื่องการเขียนในสมุดของเขาด้วยตัวหนังสือที่สวยงามเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาเรียนกศนนี่กศนเทียบชั้นม๓
จนในครั้งนี้เนี่ยนะครับที่มาเจออยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
นะครับนายสงบบอกว่าเขาออกเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับมาตั้งแต่เดือนเมษายน
นายสงบบอกว่าเดินทางมาตามหาความฝัน โดยมีเสียงปริศนา ทั้งหญิงทั้งชาย
คอยบอกให้เดินว่าให้เดินไปทางไหนให้เดินไปตามที่ต่าง
แล้วก็มีจุดหมายจะเดินทางไปที่อำเภอเขาวงจังหวัดกรสินนะฮะ
เขาก็เลยต้องเดินผ่านมายังพื้นที่หมู่บ้านกอก
ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพราะมันเป็นทางผ่านกัน
ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เมษายนนี่มิถุนายน
จะไปอำเภอเขาวงจังหวัดกรสินนายสงบยืนยันว่าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้ง
ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ยนะครับแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่แถวนี้
ประมาณสิบวันแล้วนอนตามป่าในเส้นทางที่เดินผ่าน
แล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องน้องชมพู่มาก่อนด้วย
ไม่รู้จักอะไรเลยรู้แค่ว่าเดินตามไปตามที่มีเสียงของผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
คอยบอกเขาว่าให้ไปทางไหนทางไหนนี่ครับเรื่องราวที่เขาบอกกับตำรวจไว้นะครับ
เมื่อเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีน้องชายของนายสงบนะฮะ
ที่เขาเห็นข่าวนะครับว่าพี่ชายเขาอยู่ที่นี่นะครับ
ก็มาติดต่อนะฮะที่สพกกตูมนะครับ แต่ก็ไม่ทันฮะคลาดกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวนายสงบไปที่โรงพยาบาลแล้ว
เพื่อไปตรวจสอบเกี่ยวกับอาการต่างนะฮะว่าจะเป็นอาการทางจิตประสาทหรือไม่อย่างไร
หรือว่าเป็นเพียงแค่คนเร่ร่อนเท่านั้นทางญาติญาติก็เลยมาติดต่อขอรับของใช้ส่วนตัวของนายสงบทั้งหลายนะฮะ
เพื่อจะเอาไปเก็บรักษาไว้ดูแลก่อนนะครับญาติบอกว่านายสงบเนี่ยหายจากบ้านไปนานกว่ายี่สิบปีแล้วนะครับ ยี่สิบ ค่ะ
ปีแล้วนะฮะที่หายจากบ้านไปนะครับแล้วญาติเนี่ยเพิ่งเห็นข่าวทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ดูข่าวทางไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยถึงรู้ว่าเอ้ามาอยู่ที่มุกดาหารนะครับ
ญาติก็มาจากสุรินทร์นะครับเพื่อจะมาขอรับตัวนะฮะ
แต่ว่าตำรวจได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารนะครับทางญาติญาติก็เลยตามไปที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าโรงพยาบาลมุกดาหารเขาก็ถูกส่งตัวต่อไปอีกนะครับ
ไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิศรีมหาโพที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
หลานชายของลุงสงบบอกว่าลุงสงบเดิมอยู่ฉะเชิงเศร้า
แล้วย้ายไปอยู่สุรินไปอยู่กับตานะทำไร่ทำสวนอยู่ที่นั่น
หลังจากนั้นลุงสงบ เริ่มมีอาการหูแว่วกลัวผู้คนมีอาการลักษณะหลอน
แล้วมักบอกว่าได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงพระอินทร์สั่งให้ทำนู่นทำนี่
ให้ไปที่นั่นที่นี่ พอได้ยินเขาก็ทำตาม แต่บางครั้งได้ยินก็ไม่ทำตามก็มี
ส่วนการไปปรากฏตัวของลุงสงบจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่นะครับ
เพราะว่าล่าสุดมาอยู่ที่มุกดาหารที่บ้านกกอก ญาติบอกว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบต่อไป
แต่ในส่วนของญาตินะที่เป็นหลานเนี่ยที่เข้ามาติดต่อขอรับตัวเนี่ยเขาก็เชื่อมั่น
เขาเชื่อว่าลุงสงบไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้องชมพู่หรอกเพราะแม้จะมีอาการผิดปกติ
แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร แล้วคาดว่าเพิ่งจะมาถึงบ้านกกอกได้ไม่กี่วัน
เนื่องจากก่อนหน้านี้ยังมีคนเคยเจอตัวอยู่แถวจังหวัดบุรีลำ
ตำรวจก็ ยังไม่พบความเชื่อมโยงนะครับสำหรับ นายสงบกับคดีของน้องชมพู่
แต่ก็เพื่อความรอบครอบแล้วก็ให้สิ้นสงสัยก็เก็บตัวอย่างเกี่ยวกับลายนิ้วมือ
อกจากนี้นะคะชายเร่ร่อนคนนี้ลุงสงบคนนี้แบกของเต็มเลยนะคะ
สัมภาระเยอะมากมีกระสอบปุ๋ยด้วยมีกระโปรงกระเป๋าเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เชิญตัวไปที่โรงพักเนี่ยนะคะนอกจากสอบถามแล้ว
เครื่องใช้ที่เกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะคือลุงสงบเนี่ยมีกระสอบปุ๋ยมีเป้เป็นเป้สะพายหลังและกระเป๋าสะพาย ในกระสอบปุ๋ยค่ะก็มีข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างนะคะมีของที่เกี่ยวกับเด็กด้วยเช่นเสื้อเด็กเป็นเสื้อกันหนาวสีแดง ลุงสงบบอกว่า เก็บผ้าเอาไว้เพื่อเอามาปะกระเป๋าสะพายที่ขาด ผ้าจากเสื้อเด็กเนี่ยค่ะอ้างว่าเก็บเอาไว้เพื่อการนี้ แล้ว
ก็มีกระดาษวาดรูประบายสีสำหรับเด็ก มีเป้เป็นกระเป๋าสะพายหลังก็เป็นกระเป๋าสำหรับเด็ก ลุงสงบชายเร่ร่อนอ้างว่า ก็มีคนมาทิ้งที่กองขยะ ลุงเห็นว่ามันยังใช้ได้ก็เก็บมาจากกองขยะ นอกจากนี้นะคะมีมุ้งสีเขียวมีเส้นผครับ อืมมอันนี้สำคัญนะคะที่ตำรวจขยายผลต่อมีกรรไกรมีมีดมีเครื่องรางก็คือกะลาสามตานะคะมีเงินห้าร้อยบาท
มีขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังมีกล้วยมีขวดน้ำพลาสติกและมีขวดเครื่องดื่มนะคะเส้นผมอย่างที่บอกว่าสำคัญค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีข้อมูลจากตำรวจที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดไปส่วนหนึ่งแม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่าก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายไปไม่ได้ตัดผมให้ลูกดังนั้นเส้นผมตรงนี้ก็ต้องนำไปตรวจเทียบเคียงนะคะเ พราะว่าจากการสังเกตครับ

ไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมค่ะ ส่วนในเป้และกระเป๋าสะพายค่ะ
ก็ยังมีข้าวของอื่นอีกหลายอย่างนะคะเช่นมีหวีมีช้อนสแตนเลสมีแฉลง
ลุงสงบบอกว่าเอาไว้แขวนกระสอบปุ๋ยแบกขึ้นบามีกระเป๋าสตางค์
มีภาพสาวงามในชุดว่ายน้ำมีกระดาษเขียนด้วยลายมือ
คล้ายกับคาถาที่เราพยายามจะถอดคำถอดใจความเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ตำรวจจะมีการนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ขยายผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอคุณตาคุณยายของน้องชมพู่
ค่ะนะครับก็คือคุณยายสมควรกับคุณตาชาญหลาโพนะฮะ
ก็เลยได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของชายเร่ร่อนนะฮะ
คุณตาคุณยายก็บอกว่าก็เห็นข่าวจากสื่อมวลชนนี่แหละนะครับ
ที่ได้นำเสนอเรื่องราวของชายเร่ร่อนที่เข้ามาในพื้นที่บ้านกอกนะครับ
โดยที่เห็นมีในถุงกระสอบแล้วมีของมากมายไปเนี่ย
ก็ทำให้น่าคิดว่าจะมีความเชื่อมโยงกับคดีของหลานสาวหรือไม่นะครับ
เพราะว่าชายคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีเป็นคนสติไม่ดีหรือคนเร่ร่อน
พูดจารู้เรื่องเขียนหนังสือได้จดจำทุกอย่างได้
แล้วก็ยังดูแข็งแรงจนสามารถขึ้นไปบนเขาได้
ขึ้นเขาลงเขาได้วิ่งหนีชาวบ้านหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค่ะเนี่ยฮะ
ตาก็เลยอยากให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับ
ไม่เร่งรัดตัดออกจากกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ก็มีคนสติไม่ดีหรือคนเร่ร่อนผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านหลายคน
จะมีลักษณะแต่งกายมอมแมมพูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่กับนายสงบเท่าที่ดูจากข่าวนะ
คือเขาก็ ดูเป็นคนปกติคุณตาบอก
ช่วงหลังๆหรือจังใดนะ นั่นแหละนั่นแหละตาก็คิดอยู่
ตาก็คิด
หรือเป็นคนที่ว่ามีส่วนเกี่ยวของมา
ลอบหรือมาใส่ อย่างต่างๆในนี่นะ ตาก็อยากให้ทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่น เบิ่งให้แน่พิจารณาให้แน่ ตัวนี้ ครับอย่าฟ้าวตัดถิ่ม อืม
เพราะว่า มันแปลกมันแปลกตรงว่าหนึ่งเขียนหนังสือก็งามสอง
มีคาถาสามมีรูปที่ว่า รูปโป้รูปรูปผู้หญิงที่ว่าสวยงาม
นะบ่เอาบ่ถือว่าโป้นะถือว่าผู้หญิงสวยงาม นี่ล่ะ มัน
แปลกถ้าหากว่าเป็นคนผีบ้าแท้ๆมันจะไปเกี่ยวของกับหยัง
นำหมู่นี่นำนำเส้นผมบ่คาถมคาถาบ่ อ่าหรือรูปผู้
ยิงบ่นี่นะ อืม นั่นล่ะ ตาก็ อยากขอฝากฝากไว้ตัวนี้
ฝากไว้ทางตำรวจเพิ่น
ขณะที่คุณยายของน้องชมพู่นะครับ บอกว่าถ้าจะดูแล้ว
นายสงบน่าจะไม่ใช่คนสติไม่ดีคงเป็นเพียงชายเร่ร่อน
นะครับ ซึ่งน้องชมพู่หลานสาวอายุสามขวบตัวเล็กน้ำ
หนักไม่มากนักยายบอกว่าก็น่าคิดหากจะถูกลักพาตัวไป
โดยใช้มือปิดปากแล้วก็เอาเด็กเนี่ยใส่กระสอบปุ๋ยแล้ว
อุ้มขึ้นภูเหล็กไฟแต่ทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่ตำรวจรวบรวมได้นะฮะคุณยายก็บอกเหมือนคุณตาเลยนะครับคือ
ยังไม่อยากให้ตำรวจรีบตัดใครออกจากกลุ่มผู้ต้องสงสัย
เร็วเกินไปนะฮะส่วนที่นายสงบเนี่ยมีสมุดที่เขียนคาถานะครับ
แล้วที่พบในกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างยาย
สมควรบอกว่ามันเหมือนกับคาถาสั่งตายคาถากันพูดผีสิ่ง
ไม่ดีไม่ให้มาแพ่วผ่านที่พวกเล่นของมีอาคมใช้กันคุณ
ยายสมควรเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะฮะเนี่ยฮะที่คุณวิมลวัน
ได้ไปคุยด้วยเนี่ยคุณยายบอกว่าตอนที่ยายยังสาวนะ ตอน
นั้นอายุก็สักประมาณยี่สิบปู่ของยายเนี่ยจะห่วงมากเลยให้คาถาไว้
ป้องกันตัวเรียกว่าคาถา หมากินความคิดนี่คุณยายบอกนะครับหรือว่า
คาถาเปลี่ยนความคิด โดยเฉพาะคนที่คิดไม่ดีนะปู่ก็จะเขียน
คาถาสั้นใส่ฝ่ามือไว้ให้ หากรู้สึกว่าคนไหนที่เข้ามามี
วัตถุประสงค์ไม่ดีให้ท่องคาถาเลยแล้วเป่าไปที่เท้า กระทืบที่ธรณีสามครั้ง
จะสามารถเปลี่ยนความคิดของคนคนนั้นจากร้ายให้กลายเป็นดีได้
แต่คุณยายสมควรบอกว่าโอ้โหมันน่าเสียดายลูกเอ้ย
ยายไม่เคยท่องคาถานั้นเลยเพราะตั้งแต่เป็นสาวจนถึงตอนนี้
เนี่ยไม่เคยมีใครมาคิดร้าย ยายก็เลยจำคาถาไม่ได้ นี่นะฮะ โอ้โห
แต่คุณยายสมควรก็แนะนำผู้สื่อข่าวของเรานะครับหรือว่าใครก็ได้นะฮะ
ถ้าหากสนใจหากคนทั่วไปนะใครไม่มีคาถาเมื่อรู้สึกว่ามีคนคิดไม่ดี
เข้ามาใกล้ ให้เอามือกำดินขึ้นมาหรือที่เรียกว่าแม่ธรณี
แล้วเอามาวางที่หัวพร้อมพูดว่าแม่ธรณีช่วยปกป้องลูกด้วยเพียงเท่านี้แหละ
ความคิดร้ายของคนคนนั้นจะกลายเป็นดีได้อันนี้เป็นความเชื่อของคุณยายนะฮะ
คุณวิมลวันก็เลยถามว่าแล้วคุณยายเคยทำไหมยายบอกยายยังไม่เคยทำ
เพราะยายยังไม่เจอคนไม่ดีนะฮะส่วนคาถาที่นายสงบเขียนเอาไว้นะครับ
ยายสมควรเชื่อว่าต้องเป็นคาถาแน่แล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นคนสติไม่ดีจริงเนี่ยนะ
จะไปเขียนคาถาแบบนี้ได้อย่างไร

เสกเขาเลย แม่น มีอยู่ตอนนั้น ก็ได้ น่ะ
มันสิคล้ายๆกับของไอ้ผู้เร่ร่อนนี่บ่ จังว่า
มันมันมันเป็นคาถาแน่นอนเนี่ยอันนี้นะคาถาอีหลี
คันแม่นมันเป็นพี่บ้าอีดีมันก็จะเอาไปเป็นเอาไปซื่อๆนี่ละ

คันมันคันมันเป็นผีบ้า

เนาะ ใช้สิ พี่บ้าอีหยังสิมี

นี่นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะเราก็ชวนคุณผู้ชมคุยไปตั้งแต่เมื่อวาน
เราก็พยายามจะอ่านข้อความของลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้

ก็ถามไปว่าคุณผู้ชมท่านไหนพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนอะไรลักษณะแบบ
นี้ว่ามันเป็นคาถาอาคมเป็นเรื่องศัยศาสตร์หรือเปล่า
ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากนะคะ มีแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ ครับ
ส่งข้อความมาทางเพจของไทยรัฐให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ค่ะครับ
อนุญาตเรียกว่าน้องแนนเป็นนามสมมุตินะคะคือคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
แนนบอกว่าลายมือของลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้ลายมือคล้ายกับลายมือของทวดเธอค่ะครับ
อายุหนึ่งร้อยสี่ปีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อนอืม
ทวดเป็นหมอธรรม แล้วก็มีการถ่ายรูปสมุดที่จดคาถาของทวด
ส่งมาให้ทีมข่าวของเราดูด้วยนะคะเป็นคาถาเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ครับ
คาถาตั้งสารพระภูมิคาถาเสกคนเป็นให้ตาย
เนื้อหาของคาถาคือไม่ได้เหมือนกับลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะตำราของทวดเธอค่ะอ่านแล้วเข้าใจ
แต่ว่าของลุงสงบมีบางคำที่ดูแปลกไปแต่คิดว่าไม่แปลกนะที่คนโบราณจะลายมือสวย
เพราะคุณทวดเธออายุหนึ่งร้อยสี่ปีเขียนแบบลายมือสวยค่ะก่อนจะเสียชีวิตก็ยังเขียนได้แล้วก็ลายมือสวยมาก
หลักฐานที่เจอเนี่ยค่ะน้องแนนคิดว่าลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คลั่งไคล้เรื่องศัยศาสตร์แน่
เพราะเธออ่านดูจากที่เห็นในข่าวแล้วก็ลองไปดูคาถาของคุณทวดเนี่ยมันมีบางอย่างที่คล้ายแต่อาจจะไม่ได้เหมือนซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าไหนลุงสงบจะมีเส้นผมมีรูปผู้หญิงด้วยนะคะ
เธอก็เลยลองค้นข้าวของของทวดเธอมาดูบ้างอืมก็มีรูปผู้หญิงนะคะ
อ๋อเหรอฮะ ใช่แต่เป็นรูปผู้หญิงสมัยก่อนอยู่รวมกับสมุดที่เป็นพวกตำรา
เธอเลยบอกคล้ายลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้มากก็เลยเชื่อว่า
ชายเร่ร่อนคนนี้น่าจะมีความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์คาถาอาคมอะค่ะครับ
ก็เลยส่งข้อมูลมาให้กับทีมข่าวนะคะอยากจะให้ตำรวจลอง ดูอย่างละเอียดเพิ่มเติมหน่อย
ครับนี่ค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะฮะค่ะครับส่วนหมอปลามือปราบสัมภเวสีครับ
ทุกผู้ชมครับอ่าก็เคยลงพื้นที่บ้านกกอกมาแล้วค่ะนะครับอ่า
วันนี้เราก็ไปถามหมอปลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการของอ่า
เร่ร่อนคนนี้นะครับว่าเอ๊ะ จะใช่คนร้ายในคดีน้องชมพู่ไหม
หรือว่าจะนายนารินก็แล้วแต่นะครับนายนารินที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำอยู่ สามสี่ วันน่ะ
ก่อนจะถูกแจ้งข้อหาอีกคดีหนึ่งเรื่องอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบหมอปลาบอกว่าเอาตรงชายเร่ร่อนก่อน
นายสงบเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะปกตินะ
เพราะถ้าเป็นคนสติไม่สมประกอบจริงเนี่ยก็จะไม่มีอาการอย่างนี้นะ
เพราะว่าเขาก็แต่งตัวกินได้คุยได้พูดได้ปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ถ้าเป็นคนบ้านี่อาจจะต้องแบบนู่นเลยกินของบูดของเน่าของเสียอะไรพวกเนี้ยนะ
บุคลิกจะไม่ไม่ดูสงบแบบเนี้ยนะครับหมอปลาบอกว่าอาการที่นายสงบเป็นเนี่ย
ถ้าเกิดว่าจะเป็นก็อาจจะเป็นพวกอาจจะเคยเสพสารเสพติดอะไรหรือเปล่า
ก็ทำให้หูแว่วเพ้อฝันไปในบางทีคิดไปเองต่างนานา
ส่วนเรื่องตัวอักษรที่เขียนไว้หมอปลาเห็นแล้วบอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องศัยศาสตร์เลย
คนที่หูแว่วเนี่ยนะคือคนมันจะมีการจินตนาการสูง
แล้วก็จะมโนเขียนพระคาถาหรือเขียนหนังสือสอนคน
พวกนี้มันมีอะไรก็คือคนหูแว่วธรรมดา
แล้วไอ้บุคคลคนนี้ที่ผมเห็นข่าวอะ
ผมคิดว่าเขาไม่บ้า แค่หูแว่ว
คือเขาอาจจะเคยใช้ สารเสพติด
ซึ่งดูเนื้อในข่าวเนี่ยไปเจอซองกาแฟแสดงว่าติดกาแฟ
ก่อนนั้นเนี่ยก็คือต้องใช้สารเสพติดถึงทำให้เขาหูแว่ว
เพราะ ถามว่าอ่าทำไมคนที่เป็นแบบนี้คนป่วยที่อยู่กับผมเนี่ย
หลายคนเหมือนผู้ชายคนนี้ ลักษณะคล้ายกัน มีลักษณะคล้ายกัน
จะเขียนตำราและลายมือสวยมากและจะคิดว่าตัวเองโดนผีเข้า
หรือโดนคุณสัย และจะเชื่อเรื่องพวกนี้มาก
เพราะคนพวกนี้ก็คือคนที่เคยใช้สารเสพติด
เมื่อเลิกไปแล้วมากินกาแฟหรือกินเครื่องดื่มชูกำลัง
ก็หูก็ยังแว่วเหมือนเดิมก็จะมโนเอง
แต่ที่บอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนบ้าแน่นอน
สังเกตหนึ่งใส่รองเท้า สองไม่กินของบูด เห็นมีกล้วยน้ำว้า
ถ้าคนบ้านะครับ พวกนี้จะกินของบูดเน่า
แล้วเนื้อตัวจะสกปรกมอมแมมคนนี้ไม่มอมแมมมากนะฮะ
แล้วผมเผ้าไม่ยาว คือ บางช่วงก็พูดรู้เรื่อง
คือคนหูแว่วไง เพราะเขาจินตนาการไง
ที่บอกว่าเขาคงจะเคยใช้สารเสพติด

ถ้าผมบอกเลยถ้าบ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่ง
รองเท้าไม่ใส่สองกินของเน่าเหม็น

แต่ผู้ชายคนนี้กินกาแฟนะครับ
ซึ่งมันไม่ใช่คนบ้าเลย
กินกล้วยน้ำว้าเห็นมีกล้วยน้ำว้า
เลยไม่ค้นในตัวก็ไม่เจอของเน่าเหม็นเลย
ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของนายนารินล่ะ
นายนารินชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกที่
ถูกคุมตัวไปสอบอยู่ สามสี่ วัน
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
แต่ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่
หมอปลาบอกว่าไม่ขอให้ความเห็นกรณีนายนารินนะครับ
เพราะว่าวันที่ลงพื้นที่ไปบ้านกอกเขาไม่เจอตัวนะครับ
เอาเป็นว่าหมอปลาไม่ให้น้ำหนักทางคดี
ทั้งลุงชายเร่ร่อนกับนายนารินนะครับ
แล้วก็มองว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะ
น้องชมพู่เนี่ยถ้าเกิดเจอคนไม่รู้จักมาอุ้มไปมาพาไปเนี่ย
เชื่อว่ายังไงน้องชมพู่ต้องร้องให้คนได้ยินแน่นอน

คือในมุมมองผมเนี่ยอย่างคนที่วิกลจริตอะ
หรือตาสติไม่ดีอะผมว่าเคสเนี้ยมองว่าไม่เกี่ยวข้องแน่
เพราะว่าที่เรารู้รู้กันอยู่ว่า
ถ้าเกิดว่าผู้ชายวิกลจริตเนี่ยเอาชมพู่ขึ้นไปบนเขาเนี่ย
ชมพู่เป็นเด็กที่ไม่ให้ใครอุ้มนะ อุ้มยาก
ถ้าผู้ชายคนนี้ไปอุ้มน้องเนี่ยน้องต้องร้องต้องโวยวายแน่
และคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะต้องได้ยิน จริงไหมฮะ
และอีกอย่างน้องจะเดินตามชายที่ไม่รู้จักถือถุงปุ๋งถุงปุ๋ยเนี่ย
ซึ่งและอย่างหนึ่งอะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ถ้าเอาน้องมาจริงอะ
ก็จะต้องอยู่หน้าบริเวณนั้นอะ ใช่เพราะน้องหายสิบสามสิบเอ็ดแต่เจอสิบสี่ ต้องเจอ
ก็ต้องวนเวียนอยู่บริเวณนั้นซึ่งศพก็ห่างไกลจากบ้าน

ซึ่งมันต้องเจอผู้ชายคนนี้แต่อยู่ดี
ไอ้ผู้ชายคนนี้โผล่มาเป็นปริศนา
ซึ่งผมมองแล้ว มันไม่สอดคล้องเลยมันยังไงมันต้องเจอ ช่วงเวลาไม่สอดคล้อง
ส่วนอีกคนหนึ่งอันนี้ผมไม่ขอออกความคิด
เพราะวันที่ผมเดินทางไปมุกดาหารผมก็ไม่เคยเจอกับผู้ชายคนนี้
อันนี้ผมไม่รู้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมพูดอะ
ก็เชื่อในสิ่งที่เขาพิสูจน์หลักฐานแต่ ผมก็ตั้งข้อสังเกตไง
ว่ามันเป็นแบบนี้ นะย้ำนะครับ
เรื่องอักขระพวกนี้ที่เขาเขียนตามนั่นน่ะ
พวกนี้จินตนาการเขาสูงหูแว่ว
ซึ่งคนป่วยที่บ้านผมมีสองสามคนแบบนี้เลยครับ
ส่วนคดีนี้ยาวนาน สี่สิบหก วันเนี่ยนะครับหมอปลาบอกว่า
ก็อยากให้ตำรวจลองคุยสอบถามข้อมูล
จากทางสื่อมวลชนที่ลงพื้นที่ก็ได้
อาจจะได้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างก็ได้
พิรุษข้อสงสัยต่างนานาตรงนี้
นะครับจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น
ท่านผู้ชมครับเรื่องของชายเร่ร่อน
โพสต์ภาพของลุงสงบเอาไว้นะครับ
ข้อความตั้งแต่แปดพฤษภาคมหกสาม
เป็นภาพนายสงบชายเร่ร่อน
แล้วก็ระบุว่าฝากแชร์ด้วยนะใครพบเห็นชายในภาพเป็นพี่ชายเขาเอง
สติไม่ดีตอนนี้น่าจะอยู่เขตอำเภอสตึกแถวสนามบินจังหวัดบุรีลำ
ใครพบเห็นแจ้งผมทีผมอยู่สมุทรปราการนี่นะฮะ
แต่เขาโพสต์ตามหาตั้งแต่แปดพฤษภาคม
ก่อนเกิดเหตุน้องชมพู่สองวันสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ไม่ได้หมายความว่าลุงสงบเขาจะทำนะฮะแต่นี่แสดงว่าเขาหายออกไปจากบ้านจริง
จนแปดพฤษภาคมแล้วก็มาเนี่ยช่วงนี้สองสามวันนี้มิถุนายนเนี่ยปลายเดือนนี้
ก็เรามาเห็นเขาที่บ้านกอก นะคะซึ่งเราก็ไปถามประเด็นเรื่องของลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้
รวมไปถึงถามประเด็นเรื่องของนายนารินผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอีกคดีหนึ่ง
ซึ่งนายนารินก็ถูกเรียกไปสอบปากคำคดีน้องชมพู่ด้วยไปถามถึงสองคนนี้ค่ะ
เพราะว่าข่าวนะตอนนี้ก็ให้น้ำหนักไปที่สองคนนี้ค่อนข้างเยอะไปถามคุณแม่ของน้องชมพู่
ว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตอะไรยังไงบ้างไหมโดยเฉพาะอย่างกรณีของนายนารินเนี่ยมีเรื่องของจักรยาน
ที่ไปทิ้งเอาไว้ใกล้กับสวนยางช่วงวันที่น้องชมพู่หายส่วนกรณีของลุงสงบชายเร่ร่อนก็มีประเด็นเรื่องของเส้นผม
เก็บเอาไว้ไม่รู้ว่าเป็นเส้นผมของใครเพราะว่าศพของน้องชมพู่ก็ถูกตัดเส้นผมออกไปด้วย
คุณแม่ของน้องชมพู่บอกแบบนี้นะคะขอพูดถึงเรื่องของเส้นผมก่อนที่ลุงสงบชายเร่ร่อนเก็บเอาไว้
เส้นผมจริงแล้วเนี่ยค่ะเป็นลักษณะเส้นดำแบบนี้นะคะ แต่ลุงสงบชายเร่ร่อนผมคือผมขาวผมงอกแล้ว ครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าจะให้ดูนะ เส้นผมที่ชายเร่ร่อนคนนี้เก็บเอาไว้ไม่น่าจะเป็นเส้นผมของน้องชมพู่
แต่แม่ก็แค่สงสัยว่าทำไมเขาต้องเก็บเส้นผมเอาไว้นะคะ
แม่ก็ไม่คิดว่าเป็นเส้นผมน้องนะแต่แม่สงสัยว่าทำไมเขาถึงเก็บไว้
แล้วมันเส้นผมแค่นิดเดียวมันเหมือนเศษผมมันอะ แล้วเขาเขาเก็บไว้ทำอะไร
ก็ยังมีที่ยายของแม่นะแกตัดผมแล้วก็จะเก็บไว้ทั้งกำเลยแล้วก็มัดไว้
ใส่ถุงไว้ แต่อันนี้มันเขาเก็บไว้ทำไมมันเหมือนเศษผมน่ะ
ผมอย่างนี้ที่ดูเนี่ยลักษณะเส้นเนี่ยคล้ายๆกับผมของ ถ้า
ถ้าแม่ไม่ได้เห็นจากรูปคือถ้ามันเป็นเส้นบางมัน ผมน้องจะเป็นเส้นบางค่ะอ่อน
แต่ไอ้เส้นสั้นนี้คือมันเหมือนผมผู้ชายผมผู้ใหญ่ที่แบบว่าเส้นสั้นดำ
แต่เส้นอย่างนี้คือคล้ายค่ะเส้นยาวนี้จะคล้ายอยู่ค่ะ
อันนี้ประเด็นเรื่องของเส้นผมนะคะที่ชายเร่ร่อนคนนี้ลุงสงบเก็บเอาไว้
ส่วนประเด็นเรื่องของจักรยานของนายนารินนายนารินที่เป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งคดีอนาจารย์เด็กเนี่ยนะคะ
เหมือนกับว่าไปเห็นว่าอยู่ที่สวนยางใกล้ใกล้บ้านตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายไป
แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าจักรยานไปอยู่ที่สวนยางฝั่งไหนบ้านมีสวนยางสองฝั่ง
ใครเป็นคนเจอก็ไม่รู้วันที่ตามหาน้องชมพู่แม่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
เพราะว่ามัวแต่วิ่งตามหาลูกสาวก็เป็นไปได้ว่าคนที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ปั่นจักรยานไปไปจอดทิ้งไว้แล้วเดินขึ้นเขา
เราไม่ได้ใส่ใจค่ะเพราะว่าเรามัวแต่หาลูกเพราะว่าคิดว่าลูกขึ้นเขา หรืออาจจะเป็นจักรยานที่เขามาตามหา
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ หลังหลังมา
เรื่องหลังจากที่เราเสร็จเรื่องงานก็มีคนเริ่มพูดถึงเรื่องอะไรโน่นนั่นนี่บ้างเข้าหูบ้าง
แล้วสุดท้ายก็คือตรงจักรยานนี่แหละค่ะมันก็เป็นไปได้หมดค่ะ
หรือบางทีอาจจะเป็นแบบว่ากลุ่มคนที่มาตามหาน้องแล้วขี่จักรยานมาจอดก็ได้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจักรยานนั้นมันของใครมันจริงหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง
ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวที่สภ.กกตูมเนี่ยค่ะ
ตำรวจได้เชิญตัวพ่อของน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งแม่ของน้องชมพู่ก็ไปด้วยแม่บอกว่าแม่เองจริงแล้วแค่ไปนั่งรอ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำพ่อแต่ว่าเห็นแม่ไปรอก็เลยให้แม่ไปนั่งรออีกห้องหนึ่ง
เจ้าหน้าที่สอบปากคำพ่อของน้องชมพู่นานนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายเพิ่งเสร็จเมื่อช่วงหัวค่ำนี่เองค่ะ
ใช่แม่เลยบอกว่าก็ปล่อยให้พ่อสอบปากคำไปก่อนแม่ก็กลับมาบ้าน
ถึงจะช้าแต่ตำรวจจับคนร้ายได้แน่
แน่ ส่วนความเคลื่อนไหวบน เฟซบุ๊ก ของแม่น้องชมพู่วันนี้นะคะโพสต์รูปภาพที่แคปมาแล้วก็มีข้อความว่าชอบเอาบรรทัดฐานตัวเองมาวัดคนอื่นคำพูดของคุณมันบ่งบอกสติปัญญาของคุณเองคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ แล้วครับ มีคนถามถึงเงินบริจาคของน้องชมพู่ว่าหมดหรือยัง คือแม่ของน้องชมพู่เคยออกมายืนยันกับทีมข่าวของเราแล้วนะคะว่าครอบครัว อืม
ไม่เคยเปิดรับบริจาคอะไรเลย แต่ว่าเคยมีญาติญาติมีการคุยกันในกลุ่มญาติว่าใครอยากจะทำบุญ งานศพของน้องชมพู่ ก็โอนเงินมานะแล้วก็มีเลขบัญชีให้เป็นการคุยกันในกลุ่มญาติเท่านั้นแต่ก็มีคนบริจาคไปบ้างเล็กน้อยแม่เคยเอาสมุดบัใช่ครับ ครับ อ่า ครับ อืมญชีให้ดูอะค่ะเนี่ยมีคน ถามเรื่องเงินบริจาค โอ้โห แล้วบางคนคอมเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าแรงมากนะ คือเนี่ยคุณแม่เขาเขาเห็นแล้วเขา อืม
ใช่ค่ะไม่อยากจะอ่านเลยนะคะก็ตามนี้เลยอ่ะมีคนไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของแม่แม่ก็เลยบอกว่าคือเคยเอาสมุดบัญชีธนาคารมาให้ทีมข่าวดูครับเคยไปที่ธนาคารแล้วก็ไปดูแบบล่าสุดเลยของสมุดบัญชีมีเงินเท่าไหร่ก็คือมีเงินอยู่ประมาณแสนกว่าบาทประมาณนี้นะคะครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพ่อของน้องชมพู่เนี่ยค่ะวันนี้ไปให้ปาก
มาทีมข่าวของเราอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลยต้องไปถามพ่อของน้องชมพว่าโอ้โหตำรวจสอบปากคำอะไรพ่อยาวนานแบบครึ่งข้อนวันอ่ะตำรวจคุยอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ถามก็

เมื่อวานเราก็เดินหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นนะ
อืม หรือมันมาจอดก่อนหรือมาจอดหลังหรือว่ามาจอดวันที่หายหรือเปล่า ครับ

แต่มีเขาพูดเขาเล่าเขาบอกอะไรบ้าง อยู่นะ
ก็ ไม่เชิงว่าพูดว่าเล่านะแต่ แต่ไม่เห็นละ
นี่นะคะอันนี้คือภาพตอนที่คุณพ่ออยู่ที่สพกกตูมนะคะคือคุณพ่อบอกว่า
ในการสอบปากคำวันนี้ตำรวจก็ถามรายละเอียดคดีน้องชมพู่

แล้วบรรยากาศก็ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่เคร่งเครียด
เป็นการพูดคุยแบบสบายแต่คุยนานแบบครึ่งข้อนวันเลยค่ะ
นี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจร่างกายให้วัดความดันอะไรพวกนี้นะฮะ

สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
การสืบสวนสอบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
พื้นที่ไม่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่บางทีเขาก็ทำไร่ทำสวนทำนาไปทำงาน
ช่วงที่เด็กหายตัวไปเขาก็ช่วยตามหาก็ไม่ได้ดูว่าเอ๊ะมันกี่โมงอะไร

เขาก็บอกเลยว่าคือเวลาตำรวจถามช่วงเวลาบางทีคนในพื้นที่เขาจำไม่ได้
เพราะเขาไม่ได้ดูนาฬิกาไม่ค่อยได้แบบจำช่วงเวลา
ข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายคนก็เลยต้องไปถามกันหลายครั้ง เพื่อย้ำความแน่ใจกัน ใช่
ท่านผู้ชมครับในเมื่อตอนนี้เรายังรอการสืบสวนคลี่คลายคดีจากตำรวจอยู่
ตำรวจบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลืออีก สามสิบ
แต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าแง่มุมของความเชื่อศัยศาสตร์
การพยายามแสวงหาคำตอบจากเรื่องในธรรมนองนี้เนี่ยมันก็ต้องมี
นี่ฮะจำได้ไหมครับหมอธรรมคนนี้เมื่อวานนี้ไปที่บ้านกอก จำได้ค่ะ
ที่ให้ภรรยายกหินนะคะใช่อืมขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟค่ะ
อยู่ที่บุรีรำนะครับนี่คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ตามไปที่บ้านของหมอธรรมคนนี้ที่บุรีรำนะ
อาจารย์ถนอมนะ อยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ
หลังจากเมื่อวานนี้มาที่ภูเหล็กไฟ
ความจริงอาจารย์ถนอมบอกว่าผมนี่เป็นหมอธรรมแต่ผมก็มีเรื่องของตัวเลขความเชื่ออะไรพวกนี้ด้วย
เมื่อวานก็เลยขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะครับ
ไปสักกลางทางก็อาจทำพิธงพิธีอะไรก็ว่ากันไป
มีการยกหินถามหาตัวเลขมีการยกหิน
ถามกันเกี่ยวกับเหตุการณ์คดีหรือว่าคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
หมอธรรมนี่เวลามีทรงมาเข้าร่างเนี่ยเขาก็จะถาม
แล้วคนจะยกหินหินที่แบบบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาให้มาอยู่ในหินเนี่ยนะ
ในป่าในเขาให้มาอยู่ในหินเนี่ยจะต้องคอยตอบคำถาม
ถ้าอะไรใช่ไม่ใช่ยกขึ้นยกไม่ขึ้นเนี่ย ภรรยาของหมอธรรมจะเป็นคนยกหิน
ใช่บางคำถามนี้ยกหินไม่ขึ้นเลยนะ
เมื่อวานติไปติก็ช่วยลุ้นอยู่ทุกคำถาม
เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยเพราะวันนี้เราไปถามความคืบหน้าในเชิง
มองเห็นของหมอธรรมจากหมอธรรมคนนี้เดี๋ยวท่านรอฟัง

ถึกแน่นอนถึกแน่นอน เจ็ด สี่แปด อุ้ยมึงจะเอาไปอะไรเยอะแยะเว้ยมึงเอาเจ็ดสองไปไหมเจ็ดสอง ใช่ใช่ใช่ เออ เออโอ้กูจะ แล้วเลข ล่างสองตัว ถือปู ถ้าถือปูอยาก ได้หยัง
ดูให้เขาว่าใครมันขาเด็กน้อยนี่
เลิกถามกูได้แล้วมึงมึงเลิกเลิกเลิกไป
ไปกูไม่มีเวลาขนาดนี้ดิ เออใช่ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ ออกเนาะ ลาเนาะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปที่บ้านหมอธรรมคนนี้เลยนะครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับเขาบอกว่า
เมื่อวานตอนที่ขึ้นไปทำพิธีเนี่ยแล้วก็สื่อสารกับเจ้าป่าเจ้าเขา
และเริ่มทำพิธี ตอนนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลพื้นที่ป่าแถวนั้น
สื่อสารผ่านร่างของเขาแล้วก็มาบอกเลขให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาด้วยกัน
ที่เห็นเขามีอาการสั่นแล้วก็แบบพูดเหมือนกับไม่เป็นภาษาคน
ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะหมอธรรมถนอมบอกว่า
อันนั้นคือคาถานะเป็นคำคาถาถ้าท่องช้าเนี่ยจะชัด
แต่ว่าอันนี้เป็นลักษณะของการท่องเร็ว คำสวดของผมบางคนฟังอาจอาจจะว่าว่าไม่ไม่ไม่คืออาจารย์เนี่ยใช่แต่ไม่ใช่คำสวดของผมนี่เป็นโตหนังสือเป็นอิหลีคือว่า ปัว
จงมุยจังอังแกมณณนมอมสิโลกมนุษย์โลกสังหารต่อวีดันข้าพเจ้าอะระหันนะ
ก่อนที่เอิ้นผีเข้ามาเนี่ยพุทธังญาณสัมปยุตตังเลขังยันติ
ให้ว่าคำนี้เก้าเที่ยวแล้วจะคอยจะคอยอันนั้นนี่แต่ว่าให้ว่าแล้ว

ส่วนการเสี่ยงทายด้วยการยกหินเมื่อวานคุณกิติศักดิ์ตินะฮะ
ที่ตามหมอธรรมขึ้นภูเหล็กไฟไปเนี่ยเห็นภรรยาหมอธรรมเป็นคนยกหินอยู่
ก็เลยลองยกดูมั่งแต่ไม่ได้เสี่ยงทายอะไรนะ
หินถ้าจะยกจริงมันก็ยกขึ้นแต่บางช่วงเวลาบางคำถามภรรยาหมอธรรมยกไม่ขึ้น
คุณคารินวันนี้ก็เลยบอกผมขอลองดูหน่อยได้ไหมผมลองทำพิธีดูหน่อยได้ไหม
หมอธรรมก็ให้ยกรูปปั้นหลวงปู่ทวด โดยทำพิธีว่าหากมีบุญบรมีก็ขอให้หลวงปู่ทวดเนี่ย
ให้ท่านช่วยปกปักรักษาขอให้ยกขึ้น
อ่าคุณครินนี่ครับท่านผู้ชมครับ ยกขึ้นได้ไหม นี่ฮะ ยกได้
เห็นไหมแต่ก็ดูหนักหน่อย
หลังจากนั้นอาจารย์ถนอมนะฮะก็ท่องบทสวด แล้วขอองค์หลวงปู่ทวดว่า
หากผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย คุณคารินเนี่ยไม่ได้มาเพื่อลบหลู่

ถ้าไม่ได้มาเพื่อลบหลู่ขอให้ยกไม่ขึ้น
ไปตัว ให้ผู้เดียวครับว่าให้หลายคนเดียวพ่อแม่ให้ไปตัวได้จะว่ากันเด้อเพราะว่าหนึ่งมันบ่ได้แต่งขันดอกไม้มันลงเจ้าของมันมันผิดเจ้าของ อันนี้ก็ความเชื่อ เออก็ไม่น่าเชื่อนะ

นี่คือคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ไม่ใช่ภรรยาของหมอธรรมที่ยกหินเมื่อวานนะค่ะ
เมื่อวานคนที่เห็นการยกหินบนภูเหล็กไฟอาจจะบอก

เขาอาจจะรู้จังหวะส่งซิกอะไรกันหรือเปล่า
แต่เนี่ยคำถามไหนที่หมอธรรมบอกว่าขอให้ยกขึ้นคารินยกขึ้น
บอกขอให้ยกไม่ขึ้นคารินก็ยกไม่ขึ้น

นี่ยกไม่ขึ้นแล้วอะ
ใช่ไหม นี่ฮะ
อาจารย์ถนอมเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า
ในส่วนของคดีน้องชมพู่ทั้งหมดนะ
ที่ได้พูดออกไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
ที่ภูเหล็กไฟเนี่ยในช่วงยกหินเนี่ย

แล้วก็เป็นการพูดที่สื่อสารกับองค์ธรรม ซึ่งขอยืนยันตามเดิม
นะฮะหมอธรรมถนอมยืนยันแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คนร้ายที่ลักพาตัวน้องชมพู่ไปไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ตาย
แล้วไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศด้วย
แต่มันเกิดจากการผิดใจกันกับพ่อแม่ของเด็ก
แค่จะนำตัวเด็กไปซ่อนให้พ่อแม่ร้อนใจแล้วต้องออกตามหาเท่านั้น
แต่เกิดการผิดพลาดพลาดพลั้งทำให้เด็กเนี่ยมีอาการลักษณะเหมือนกับทนไม่ไหว
คงไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เด็กเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
หรืออาจจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
หลังจากนั้นก็เลยเอาศพไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
เอาไปเผาทิ้งที่บริเวณทิศตะวันตก
เยื้องออกไปทางตรงทางลงเขาภูเหล็กไฟ
เพราะเป็นหลักฐานสำคัญของคดี
แต่หมอธรรมท่านนี้นะครับ บอกว่าภายในสองสามวันนี้
ยืนยันเหมือนเดิมเหมือนที่ทำพิธีเมื่อวานนี้
คืออีกประมาณเก้าถึงสิบวันนับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะยี่สิบห้ามิถุนายน
ไปอีกเก้าถึงสิบวัน ก็ทั้งหมดเนี่ยตัวเองไม่ได้อยากจะให้ทุกคนเชื่อ
เพราะมันขึ้นอยู่กับการทำงานของตำรวจด้วยอาจจะจับคนร้ายเร็วกว่านี้ก็ได้
แต่ถ้าถามที่ตัวเองมองเห็นเนี่ยยืนยันว่านับตั้งแต่ยี่สิบห้ามิถุนายน
อีกเก้าถึงสิบวันจับคนร้ายได้แน่เราทำปฏิทินให้เลยนะฮะ
ถ้านับไปถึงอีกเอาอีกเก้าวันก็แล้วกันเร็วสุดเนี่ยนะ
ก็คือศุกร์ที่สามกรกฎาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ คือภูเหล็กไฟเนี่ยพ่อสิถามนี่พ่อสิว่านี่อันนี้บ่ได้ยังเบิ่งทั้งไปมันแค่
ผมบอกตรงนะ อาจจะเคยผิดก็พอบ่บ่อาจล่ะเลี้ยงนี่กล้าเว้าเรื่องมาถามกันนี่ก็ได้
สำหรับผมเนี่ยเขาเคยผิดกันกับพ่อกับแม่เลยว่าอาจจะลูกเขาไปเตียงในมือสองมือเลยสี่ห้าชั่วโมง
พอเฮ็ดให้เขาหงุดหงิดแต่ดันเอาไปการเอาลูกเอาอย่างไปมันอาจสิเฮ็ดเกินเหตุ
นี่ครับคุณผู้ชมครับทางหมอธรรมคนนี้บอกว่าก็เป็นหมอธรรมนะ ทำนายหรือว่า เห็นนิมิต มีร่างทรงอะไรอย่างนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
เขาเคร่งครัดปฏิบัติรักษาศิลป์ทุกอย่างมากนะ ก็ยังช่วยรักษาคนที่มีอาการเจ็บป่วยด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อวานเขาก็ไปเรื่อง หาโชคลาภอะไรของเขากับคนที่เขานับถืออะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้เราก็ถามชาวบ้านนะครับชาวบ้านบอกว่าถ้าเจอถ้าเกิดจะเปรียบเทียบนะ
สิ่งต่างที่หมอธรรมถนอมเขาเคยบอกเคยให้มาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขเนี่ย
มันเป็นยังไงเกี่ยวกับตัวเลขความโชคดีพวกเนี้ยนะถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าเออก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ
ค่ะ เคยได้ตัวเลขจากหมอถนอมบ่อยไหมครับ ถูกไหมฮะ ส่วนตัวเลยคือ บ่อย ถูก จ้าจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์พัน
เปอร์เซ็นต์ อืม
มีชายเร่ร่อนนะที่มีสัมภาระจำนวนมากมีกระดาษเขียนภาษาแปลกเนี่ย
ถ้าเราย้อนถามหมอธรรมอีกสักทีนึงเนี่ยนะหมอธรรมบอกไม่ใช่ชายเร่ร่อนเขียนนะ

เขาเป็นคนที่ว่าแต่ก่อนเขาก็เป็นคนดีพอประสาทมันเสีย
แต่ถามว่าเป็นเขาเขียนไหมคาถาเองไม่ใช่ผมพูดในไม่ใช่
คือคนพวกเราเล่นเป็นในวันคือเก็บมาได้ของตกอะไรเก็บมา
ไม่เชื่อลองเอาไปลายมือเขาเขียนดูสิไม่เชื่อไม่เหมือนกัน
แล้วคาถาพวกนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ

แต่ว่ามันจะไปสะกดวิญญาณได้ไหมไม่มี
ทีนี้นะคะเรามาพยายามไขคดีน้องชมพู่กันต่อ
เกี่ยวกับเรื่องของพยานหลักฐานต่างนะคะ
อย่างที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยก็ให้น้ำหนักข่าวไปที่สองคน
แต่ไม่ได้ไปปรักปรำเขาว่าเขาจะเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
ก็คือเรื่องของชายเร่ร่อนกับนายนาริน
นายนารินเนี่ยเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งเป็นคดีก่อนหน้านี้
คดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะคะ
นายนารินถูกออกไม้จับตำรวจจับตัวไปไปสอบปากคำ

แต่นารินก็เป็นหนึ่งในคนที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำคดีน้องชมพู่ด้วย
ตำรวจบอกว่ายังไม่อยากให้ใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ด้วยซ้ำ
แต่ตำรวจอยากได้ข้อมูลบางอย่างจากนายนารินคนนี้นะคะ
นายนารินคนนี้เนี่ยมีประเด็นเพิ่มเติมในวันนี้
เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะขยายผลต่อแล้วเดี๋ยวจะทดลองด้วย
ว่าจากบ้านนายนารินไปบ้านน้องชมพู่
ถ้าเดินไปหรือถ้าขี่จักรยานไปถ้าใช้รถจักรยานยนต์ไปจะใช้เวลานานแค่ไหน
คือบ้านอยู่ใกล้บ้านนารินอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่นะคะ
คือมันมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาในลักษณะที่ว่ามีชาวบ้านเห็นค่ะ
เห็นว่ามีรถจักรยานบางคนก็บอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์
คุ้นค่ะจอดทิ้งไว้ที่ป่าสวนยางพาราทางขึ้นภูเหล็กไฟทางฝั่งบ้านของน้องชมพู่
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะไม่คุ้นว่าเป็นรถใครจนน้องชมพู่หายตัวไปแล้วจนไปพบศพ
ก็เลยนึกย้อนไปถึงวันนั้นวันที่น้องหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมว่ารถต้องสงสัยคันนี้จอดอยู่ที่ป่าทางขึ้นเขาอาจจะเป็นรถของคนร้าย ครับ
ส่วนนายนารินมาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้ยังไงคือนายนารินเป็นพรานป่าค่ะ ต้องขึ้นเขาประจำ
แล้วชาวบ้านบอกว่านายนารินไม่ได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่น้องหายไปสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามพฤษภาคม
นายนารินอ้างว่าเหนื่อยเพราะว่าไปตัดไม้นอนพักอยู่บ้าน แล้วก็เห็นว่าภรรยากับลูกไปช่วยตามหาน้องชมพู่แล้วตัวเองก็เลยไม่ไป ครับ
ยาของนายนารินเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
จะไม่ไปที่ภูเหล็กไฟเพราะไม่ค่อยมีสัตว์ป่ามีแต่เห็ดมีแต่ผักหวาน
ก็เลยคนเลยตั้งข้อสงสัยในตัวนายนารินเพราะเรื่องนี้
ส่วนยายของน้องชมพู่ค่ะคุณยายสมควรหลาโพ
ก็บอกว่ากรณีที่มีคนไปเห็นรถจักรยานหรือไม่ก็รถจักรยานยนต์
ของผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะในวันที่น้องชมพู่หายไป
คุณยายบอกว่าก็ได้ยินเหมือนกันแต่เป็นสิ่งที่คนในพื้นที่พูดกันต่อต่อต่อมาค่ะ
คือยายไม่ได้เห็นกับตาเป็นเรื่องแค่ได้ยินต่อกันมา
คุณตาของน้องชมพู่คุณตาชาญหลาโพก็บอกว่าตาก็ไม่เห็นกับตา
เป็นเรื่องที่ได้ยินชาวบ้านพูดต่อต่อกันมาก็เลยไม่มั่นใจตอบไม่ได้หรอกเรื่องนี้
เรื่องของจักรยานหรือจักรยานยนต์ต้องสงสัยอะค่ะ
ตาก็บ่ได้เห็น ยายก็บ่ได้เห็น
ยายจำบ่ได้ว่าจักแม่นไผเว้าให้ฟังว่าเออเห็นจักรยานอยู่ป่ายาง อืม

มันบ่แม่นจักรยานคนในหมู่บ้านบ่ คือบ่มีคนรู้เป็นของไผ
นั่นล่ะ มันต้องมันตาคิดว่าจักรยานน่ะเป็นจักรยานคนในหมู่บ้าน
ตาคิดจังซี่เพราะว่า คนที่มาหาเก็บผักหวานที่มาหาเห็ด
บ้านอื่นน่ะ เขาบ่ปั่นจักรยานมาดอก มันต้องเป็นจักรยานบ้านเจ้าของ อืม อืม
อกจากนี้ค่ะเรื่องนี้เชื่อมโยงกับนายนารินในลักษณะที่ว่า
คือนายนารินเนี่ยเขามีทั้งรถจักรยานเขามีทั้งรถจักรยานยนต์อย่างละคัน
แต่ไม่แน่ใจว่าสีอะไรไม่แน่ใจว่าใช่จักรยานหรือจักรยานยนต์ที่ชาวบ้านเห็นหรือเปล่า
นะคะตาชาญบอกว่าเรื่องนี้ก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นก็แล้วกันเพราะว่าไม่ได้เห็นกับตา
แต่ตาชาญพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่ลูกชายกับยายเนี่ยค่ะ
ทักทายกับนายนารินที่ทุ่งนาก่อนถึงฟาร์มหนูนี่นะคะ
เมื่อช่วงเย็นสิบสองพฤษภาคมคือลูกชายถามนายนารินเป็นภาษาภูไทย
ว่าไปเผลอซึ่งหมายถึงจะไปไหน นายนารินตอบว่าจะไปหาพระอาจารย์
จากนั้นก็ขับรถผ่านไป ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
นายนารินเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเอาไว้อะค่ะ ครับ
บอกว่าเขาไม่ได้ไปค้นหาน้องชมพู่เพราะเหนื่อยจากการไปตัดไม้
ทำให้เขาไม่ได้ไปไหนตั้งแต่ช่วงวันที่น้องชมพู่หายไป
สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมอะเดี๋ยวย้อนฟังคำสัมภาษณ์ของนายนรินทร์อีกรอบหนึ่ง

ผมก็นอนอยู่นี้เหมือนนอนมืดมือผมก็ช่วงนั้น
คืนวันที่สิบผมไปซอยตัดเสา บ่นะบ่แอมหูหูกันนั่นละ
ซอยพอดีนอนมานอนเมื่อยถึงกระทา

สิบเอ็ดนี่นอนหมดมือ

ให้แฟนไปหาครับลูกชายลูกสาว

ครับมันสามคนแล้วไปไปสู้ไปนะนะผมหวัง

ครับผม ตาบ่

เฮือนชมพู่คือผู้อื่นนะ

สิบ่ได้บ่ได้ค่อยเข้าไป
สำหรับตา อ่าห้าสิบห้า แล้วบ่

นายนารินบอกว่าจะไปหาพระอาจารย์

ทีมข่าวของเราว่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามพฤษภาคมนอนอยู่บ้าน
ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่ได้ช่วยตามหาน้องชมพู่
เงื่อนเวลาต่างก็คงต้องให้ตำรวจเข้าไปไล่สืบต่อนะ

นายนารินก็เคยพาคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
ขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปดูพื้นที่นะ

ของการใช้จักรยาน
หรือว่าจักรยานยนต์ก็แล้วแต่สำหรับนายนาริน
กรณีไปใกล้บ้านน้องชมพู่

วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข

บ้านน้องชมพู่นะครับซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนะครับ โดยทดลองทั้งเดินเท้า ขี่จักรยานยนต์ด้วยนะครับเพื่อดูเวลาของการเดินทางทั้งสองแบบว่ามันจะแตกต่างมากน้อยกันขนาดไหนมันจะสอดคล้องสัมพันธ์กับช่วงเวลาในการหายตัวไปของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็มายืนอยู่บริเวณหน้าบ้านของนายนารินทร์เชื้อคมตานะครับ
ผู้ต้องหาในคดีอาณาจารย์เด็กอายุห้าขวบและผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่
ที่เรามายืนอยู่ตรงบริเวณนี้เราอยากจะรู้ว่าระยะทางจากบ้านของนายนารินไปบ้านน้องชมพู่ซึ่งห่างไปประมาณสี่
ตินี่เป็นคนแปลกหน้านะมันก็ออกมายืนดูแต่ไม่เห่านะครับ
ก็ มีเข้ามาเล่นเล่นบ้างนะครับเดินมาถึงบ้านหลังสุดท้ายของซอยเนี่ย
จะเป็นป่านะที่สองฝั่งตลอดทางทั้งวันนี้ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ
เนื่องจากชาวบ้านเขาออกไปทำงานกันไปทำไร่ทำสวนกันนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะใช้บริเวณซอยสามนะครับของ หมู่บ้านกกอก
ซึ่งซอยเนี้ย เป็นซอยที่ว่าเอ่อจะต้องผ่านป่า ยางพารานะครับผม
แต่ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณเนี่ยซุ้มประตูวัด ทางเข้าภูผาแอกแล้วครับผม
ซอยนี้เราเลือกซอยนี้นะครับผมเนี่ยบ้านเรือนก็จะเป็นแบบนี้ครับ
สองฝั่งน่าจะเงียบเหงาสักนิดนึง
นี่นะครับบ้านก็ชาวบ้านก็ยังไม่กลับมาจากทำไร่ทำสวน
ก็จะเงียบแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้าน
แต่ฝั่งนี้ก็เขาเลยบ้านคุณแม่คุณแม่มาแล้วก็เป็นป่าละ

นี้เราเดินมาได้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งแล้วล่ะ เฮ้ย ยังไม่มีหมาออกมาวิ่งไล่เห่าเราสักตัวเลย

จากบ้านนายนารินนะฮะเดินมาแถวบ้านน้องชมพู่แถวแถวที่น้องนั่งเล่นใต้ต้นมะม่วงอะนะสี่ห้าร้อยเมตรตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบห้านาทีนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นขี่จักรยานยนต์ล่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าเห็นนายนารินขี่จักรยานยนต์ใช่ ไหมลองดูนะครับทุกผู้ชมครับว่าติจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วถ้าขี่จัก ค่ะ

ถึงแล้วนะครับ
มันจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ดูมาให้ผมดู ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ
ประมาณสองนาทียี่สิบหกวินาทีนะครับผม ในการขี่มอเตอร์ไซค์จาก บ้านนายนรินทร์มา
อย่างจุดที่น้องชมพู่ นั่งเล่นเป็นครั้งสุดท้ายบริเวณใต้ต้นมะม่วง
อันนี้ติกับขี่แบบไม่เร็วนะขี่แบบเรื่อยนะครับ
ระยะทางตรงนี้นะครับสองนาทีกว่านะครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติถ้าวันนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
มาพาตัวน้องชมพู่ไปเนี่ยชาวบ้านจะได้ยินเสียงรถไหมเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังนะครับ ทั้งหมดนะครับ
ได้ยินเสียงมอไซค์ ใช่ค่ะ ก็หันก็หันไปดูค่ะ
ค่ะก็หันไปดูค่ะ วันที่สิบเอ็ดเราได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านเข้ามาในนี้ไหม
พี่ไม่ได้อยู่พี่เพิ่งมาจากกรุงเทพ แล้วหมาของเรามันจะเห่าไหมครับ
ถ้าหมาอยู่อะมันก็เห่า ถ้าถ้าหมาอยู่นะคะ ปกติอะ
มันก็เห่าถ้าพี่มาแต่จริงพี่เพิ่งมาจากกรุงเทพ
พี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงแต่ปกติอะถ้าถ้าพี่อยู่บ้านอย่าง
พี่มาแบบจากกรุงเทพมาเนี่ยมาบ้านมาอยู่บ้านอย่างเงี้
บางทีก็เห่า มันก็ต้องเห่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเสียงมอไซค
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ยินเสียงคนขับรถผ่านไปผ่านมาได้ยิน
อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกแล้วครับว่า
สิ่งหนึ่งที่ยากในการสืบสวนคดีนี้ก็คือเรื่องของช่วงเวลาต่างที่โอ้โห
คือมันก็จำยากอะใช่ไหม ค่ะใช่แล้วติบอกว่ายังไม่หมดนะ
ปั่นจักรยานด้วยนะยังเหลือจักรยานอีกอย่างหนึ่งนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะแล้วก็ทีมข่าวไปเจอลุงพลค่ะครับ
เขยของน้องชมพู่คือวันนี้ตลอดทั้งวันไม่เจอลุงพลเลย
มาเจอเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่แหละ
ก็เลยไปถามลุงพลเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะค่ะที่มีคนไปเห็น
ไม่รู้ว่ารถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์นี่แหละไปจอดทิ้งไว้ที่สวนยางพาราใกล้ๆบ้านน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายไปเดี๋ยวลุงพลจะเห็นหรือไม่เห็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราวันนี้พยายามจะหาคำตอบจากข้อมูลที่ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกนะคะ
คดีของน้องชมพู่ที่บอกว่ามีคนไปเห็นรถจักรยานหรือไม่ก็รถจักรยานยนต์
ของใครก็ไม่รู้อะค่ะไปจอดทิ้งไว้อยู่ที่สวนยางใกล้ใกล้กับบ้านของน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปติเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ได้มีการจำลองเหตุการณ์นะคะ
ลองเดินลองขี่รถจักรยานยนต์แล้วนี่ลองปั่นจักรยาน
คือพิกัดที่ลองปั่นจักรยานลองเดินลองขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยคือทดลองจากบ้านของนายนาริน
ที่เป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งนะคะคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
ซึ่งนายนารินถูกเรียกไปสอบปากคำคดีน้องชมพู่และนายนารินบ้านใกล้กับบ้านน้องชมพู่
นายนารินมีรถจักรยานยนต์แล้วมีรถจักรยานด้วยอันนี้ติเลยลองปั่นจักรยานดู
จากบ้านของนายนารินไปบ้านน้องชมพู่นะคะติบอกว่าก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะใช้เวลาการปั่นจักรยานก็ประมาณสามนาทีกว่าได้นะคะระยะทางสี่ร้อยเมตรนะคะติบอกแบบนี้
ทีนี้ค่ะประเด็นนี้แหละเราไปคุยกับหลายคนแล้วแล้วเราก็ไปคุยกับลุงพลด้วยนะคะ
ลุงเขยของน้องชมพู่อะค่ะ คือลุงพลวันนี้ตลอดทั้งวันไม่อยู่
เราเพิ่งเจอเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองลุงพลบอกว่าขับรถพาพระสงฆ์สองรูป
ไปประชุมที่อำเภอดงหลวงตั้งแต่เช้าเรื่องของรับเทียนเข้าพรรษา

เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีนัดสอบปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
ลุงพลก็เลยพูดถึงประเด็นนี้ล่ะค่ะ
พูดถึงประเด็นที่ว่ามีคนเห็นเรื่องรถจักรยานรถจักรยานยนต์เนี่ยนะ
เดี๋ยวลองฟังดูว่าลุงพลเขาสังเกตเห็นด้วยหรือเปล่า
วันนี้ลุงพลไปไหนมาบ้างไปกรีดยางครับ

ตอนเช้าไปส่งพระอาจารย์บุญมาที่อำเภอดงหลวง

เรื่องจักรยานยนต์ เคย เคยได้ได้ยินว่ามาว่ายังไง

ได้ยินข่าวที่พ่อตาให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
แต่ผมเองผมไม่ได้ไปหาตรงจุดนั้น

ฝั่งป่ายางฝั่งชู อันนี้ ไม่ไม่

เห็นพ่อบอกว่าเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป อันนี้ไม่ทราบครับ น่าจะเป็นชาวบ้านพูดกัน น่าจะเป็นชาวบ้านก็คุยกันตอนที่ตามหาน้องชมพู่ครับคุยคุยกันว่า
ก็เห็นเขาคุยว่าเห็นจักรยานว่าไปจอดทางนู้น เป็นจักรยานใครนี้ผมไม่ทราบ
ครับ เห็นใครขับมาอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ยังยังหาตัวไม่เจอครับว่าใครเป็นคนปั่นจักรยานไป
ผมไม่ได้สังเกตนะครับว่าเพราะคนเขามาหากันเยอะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอครับไม่ได้เจอเขา อ่าครับ
ส่วนเรื่องของพระเดือนชัยครับทุกผู้ชมครับพระเดือนชัยครับ
ครับเพื่อมาประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษามอบถุงยางชีพให้กับ
ชาวบ้าน หลังจากที่คณะสงฆ์ที่มุกดาหารลงมติว่า ให้ท่านเนี่ยต้องออกจากจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้พระเดือนชัยมาที่นี่นะครับ อุทยานมาคบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
แต่ว่าจะเห็นว่าลักษณะเรียบร้อยเลยดูกิริยาสำรวมเลยนะครับ
ไม่แสดงกิริยาอาการแบบที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับ
ไม่เหมือนตอนที่มาครั้งแรกตอนนั้นที่มีหมุนตัว
ถูกต้องตอนนั้นมาปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่งนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับพระเดือนชัยนะครับ
วันนี้ก็นั่งรถยนต์มานะฮะเป็นรถเบนส์นะครับ
ที่มาจากกรุงเทพทะเบียนกรุงเทพนะเราก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหายไปหลายวันเนี่ยก็มีข่าวว่าท่านไปจังหวัดนู้น
จำวัดอยู่ที่นั่นที่นี่หลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่รถคันเดิมที่เคยขับไปขับมาที่นครนายกในครั้งก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณปียชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเรื่องที่ตอนเนี้ย
ทางเจ้าหน้าที่ไปยึดพื้นที่ ที่พักสงฆ์ถ้ำจันทร์ครูภูหินต่างที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
พระเดือนชัยบอกว่าก็ตอนนี้ตัวเองก็ไม่ขอยุ่งกับอะไรทั้งนั้น
เพราะคนเป็นพระใจต้องนิ่งตอนนี้เป็นพระก็นิ่งแล้ว
ส่วนคนอื่นก็ต้องนิ่งเช่นกันแต่ที่ผ่านมายอมรับว่ารู้สึก
โดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดขนาดชาวบ้านจะใส่บาท
มีคนไปห้ามบอกว่าห้ามใส่บาทพระสงฆ์วัดถ้ำจานครูภูหินต่าง
บางคนก็มาหาว่าเป็นพระบ้าบ้างพระผีปอบบ้าง
แต่ก็ไม่ขอตอบโต้แต่ยอมรับว่าเสียใจ
คิดถึงขั้นอยากจะสึกนะแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยขอเอาไว้ ไม่ต้องไล่เลยอยากจะสึกแล้ว เพราะจะสึกแล้วถ้าลูกศิษย์
ถึงออกไปก็ยังได้มาอีกอยู่ อ่าถ้าถามมาทำไมไม่อยู่เลยล่ะ
มันก็ไปตามธรรม ไม่ใช่ว่าตามกิเลส
หลวงตามหาบัวไว้ให้ฆ่ากิเลส อะดวงธรรมดวงหนึ่ง
ไปทั่วโลกก็ไม่หายหมดเงินเป็นล้านไม่หายเพราะแต่งขันห้ามามาหา
อะ พูดมาน้องมาแนง อะไรอย่างเงี้ย อะนั้นหาย
ก็เพราะนักข่าวเลยทำให้ฉันเดือดร้อน แต่ก่อนฉันก็อยู่ของฉันดีๆ
ไปหาขูดไปหาตามป่าช้าภาวนาไปก็พอได้ดูดบุหรี่
พอได้กินข้าวกินปลาไปกับศรัทธาญาติโยมในป่าในดงในเขา
ไม่มีใครไปออกข่าวไปทั่วโลกอันนี้พอเพิ่งเจอนั่นแหละ
ช่อง นี้แหละของเธอมันจะเพราะเธอได้ดังเธอได้ข่าวเธอได้ดี
เธอก็ประกาศออกมาว่า ก็ประกาศออกมาว่ากับอีนางนั้นก็ประกาศออกมาว่า
อ่าโอ้โหตั้งแต่เป็นสถานีมานี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ต้องหลวงปู่หนูกับน้องชมพู่ขึ้นมาก็ดังแต่น้องชมพู่เห็นไหม
เขาพูดผันผืออะไรมาเปิดเนื้ออะไรเบา
พอผลออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลขตัวนี้มันออกมาอย่างนี้
มันอย่างนี้มันถึงเป็นอย่างนี้ก็หลวงปู่หนูก็เลยอยู่ไม่ได้อย่างนี้
และ เราจะไม่เอาไปสร้างตรงไหนให้อยู่บ้าง
ได้กลับไปบิณฑบาตเขาก็มีคนไปห้าม อย่าขึ้นไปนะวัดภูหินต่างอะ
อย่าเพิ่งลงไปนะถ้าวัดหลวงปู่วี วัดถ้ำประดู่ไม่ลงมาอะ
ยังไม่ออกไปพระผู้เห็นต่างอย่าไปนะแต่ตอนนี้เขาตายไปแล้วคนหนึ่ง
เป็นอบตก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งสองคนพี่น้องบ้านติดกัน
ขึ้นไปบอกอาตมาคนแรก สาบานต่อหน้าไฟหน้าดิน
เขาพูดจริงๆตอนที่แรกอ่าเป็นเช่นนี้อาตมาลงมาบิณฑบาต
พอไปใส่บาตรวัดนั้นแล้วเขาก็วิ่งหนีเดินหนีก็มี
บางคนก็ว่าเอาพระอะไรดำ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
อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นบิณฑบาตเรื่องขี้ขอบิณฑบาต
เดือนชัยบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตนาจะอวดอุตรินะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าทำไปเพราะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ส่วนบทสวดต่างที่ปรากฏให้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาธรรม
เหมือนกับบทสวดต่างแต่ละนิกายแต่ละประเทศ
ซึ่งก็ออกเสียงออกสำเนียงภาษาต่างกัน
พระเดือนชัยยืนยันว่าไม่เคยเรียนมนต์ดำนะครับ
ก็มีแต่บทสวดต่างนะก็อาศัยท่องบทสวด
อย่างบทสวดที่เขามีเล่มละสามสิบห้าบาทที่วางขายอย่างนี้นะฮะ
ที่พิมพ์ด้วยหมึกดำอะไรแบบนี้นะครับ
พระเดือนชัยบอกพอบอกคุณปิยชาติผู้สื่อข่าวเราตรงนี้เนี่ย
บอกว่าอันนี้อัตมาก็ไม่ได้บอกเลขอะไรนะ
เดี๋ยวบอกว่าท่องจากบทสวดเล่ม๓๕บาทคนไปตีความอีก

ส่วนเรื่องที่เพื่อนบอกว่าพระเดือนชัย
เคยเป็นคนขี้เหล้าเมายาอันนี้มันตั้งแต่สมัยก่อน
ตอนที่ยังไม่ได้บวช สมัยเป็นฆราวาสเนี่ยอันนี้ยอมรับก็คนกินเหล้าก็ปกตินะครับ เล่นไฮโลเนี่ยอันนี้ก็มีอันนี้อาตมาก็ยอมรับนะฮะแต่ว่าเลิกหมดแล้วนะครับแล้วก็ขอเตือนทุกคนว่าอย่าไปทำ
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นการพนัน
อาตมาไม่ได้ไปเอามนต์ดำอะไรมาที่ไหนอ่ามนต์ดำนี่ถ้ามันดำก็อยู่ในคัมภีร์อยู่ในหนังสือนั่นแหละมนต์พิธีแหละเพราะว่าเขาหนังสือดำพิมพ์
เป็นตัวดำเพราะว่าเขาไม่เอาตัวปากกาขาวพิมพ์ไงนะจะเรียนตรงนี้แหละ
พุทธังสรณังคัจฉามิก็เอามาตรงนี้แหละหนังสือลำดับมนต์พิธี
หัวละสามสิบห้าบาทไม่ได้บอกหวยนะอ่าถ้าพูดเป็นเลขเป็นหวยไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็เขาจ้องกันซะเหลือเกิน
ที่เพื่อนบอกว่าเวลาบวชเราก็สิมีเงินนะเราก็สิมีเงินเวลาบ่บวชเราบ่มีเงิน
อันนั้นกับเพื่อนไปอันนี้เราคุยเล่นกันแต่เพื่อนเอามาพูดว่าเป็นข่าวกันลือลือลืออะไรเงี้ย
ว่าอาตมานี่ไปสั่งทางเฟซทางไลน์อันนี้อันนี้อาตมาได้พูดจริงๆก็พูดหยอกเพื่อนเขาไปเลื่อยไม้ให้
ทีนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยพระเดือนชัยบอกว่าก็จะจำวัดอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่ามีเรื่องของการทำพิธีเรื่องของเทียนพรรษาหล่อเทียนพรรษานะครับ
เราก็ถามว่าแล้วจากนี้ไปจะไปไหนต่อพระเดือนชัยบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับตอนนี้จะขออยู่ที่อุทยานมาคบูชานุสรณ์ที่นครนายกไปก่อน
ส่วนคดีน้องชมพู่นะครับที่มีการเรียกคนเร่ร่อนล่าสุดเนี่ยไปสอบปากคำ แล้วเห็นเหมือนกับว่ามีการเขียนลักษณะเหมือนกับภาษาแปลกๆเหมือนกับเครื่องรางของขลังภาษาคาถาอะไรหรือเปล่า
พระเดือนชัยบอกว่าอาจจะเป็นภาษาธรรมก็ได้ ส่วนเครื่องรางที่ติดตัวเข้ามาเนี่ยลักษณะเป็นกะลามะพร้าวแล้วมีเชือกผูกอยู่ก็อาจจะเป็นของขลังของเขาก็ได้ จะมีอะไรแฝงอยู่นั้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวฟังพระเดือนชัยนะครับ
ทักมากทวงมากอารมณ์เขาเสียก็จะเอาตัวนี้เปี้ยงหัวเธอแตกเลย อ่า ครับค่ะนี่ นะคะทีนี้ค่ะสี่สิบหกวันนะคะยังจับคนร้ายคดีน้องชมพู่ไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตสรุปนะคะเรื่องราวทางความเชื่อที่ถือเป็นที่พึ่งทางใจ
พยายามจะมาช่วยคลี่คลายคดีของน้องชมพู่นะคะทั้งพระทั้งร่างทรงเคยบอกอะไรเอาไว้บ้าง
ไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่พระเดือนชัยเลยค่ะครับพระเดือนชัยธรรมวิจโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานภูหินต่าง
ก็บอกกับเราว่านิมิตเห็นคนร้ายมีสองคน มีคนสนับสนุนสี่คน
หนึ่งในคนร้ายโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวแบบจำได้เพราะว่าใส่หมวกแบบคาวบอยนี่นะคะ ครับ
พระอีกรูปนึงค่ะพระมาณชัยถิระยาโนพระสงฆ์จากวัดป่าธรรมเจริญ
ที่ไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้น้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ระหว่างทำพิธีนิมิตเห็นคนร้ายว่ามีสองคนค่ะคนหนึ่งผอมสูงอีกคนนึงอ้วน
เป็นคนทำร้ายน้องใช้วิชาอาคมปิดบังไว้และบอกว่าตำรวจไม่ต้องไปตามจับให้เหนื่อย
เดี๋ยวคนร้ายมอบตัวเองในวันพระใหญ่นั่นก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
มาค่ะพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย
บอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวกับเรื่องราวความอาถรรพ์แต่เป็นคดีฆาตกรรม
คนร้ายมีหนึ่งถึงสองคนคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวที่สุดหรืออาจเป็นคนในครอบครัว
ครับ นอกจากนี้นะคะพระอาจารย์ลายค่ะเจ้าสำนักสงฆ์โครณาที่ใช้วิชาตาทิพย์
นี่พระอาจารย์ลายบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายผิวดำแดงเอาเสื้อน้องชมพู่ไปซ่อนไว้บนแหล่งน้ำที่อยู่บนภูเขา
ครับแล้วก็ใส่ถุงมัดปากถุงใช้หินถ่วงเอาไว้อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เกิดจากความขัดแย้งของคนในครอบครัว
จากปัญหาเรื่องของที่ดินหรือมรดกที่แบ่งกันไม่ลงตัวสุดท้ายมาลงกับเด็ก
นี่คือพระนะคะครับทีนี้มาดูในส่วนของร่างทรงค่ะ
หมอธรรมตาทิพย์แห่งบ้านกกอกค่ะเพ่งกระแสยานนะคะบอกว่าคนร้ายมีสองคน
เป็นคนมีวิชาอาคมเล่นคุณสัยมนต์ดำใช้วิชาสับเปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา
หมอธรรมแนะนำให้พ่อแม่ของน้องชมพู่บนบานสารหลักบ้านให้ช่วยตามหาอีกทาง
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้ซึ่งพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็ทำตามนะคะ
อืมนอกจากนี้ยังมีร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไผ่ทำพิธีแล้วก็ร่างทรงประทับร่างตัวสั่นนะคะ
บอกว่านิมิตเห็นคนร้ายมีสองคนคนหนึ่งเป็นคนนอกพื้นที่อีกคนนึงเป็นคนในหมู่บ้าน
ตอนนี้คนร้ายทั้งสองคนอยู่ดีสบายดีไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร
ยังเดินไปเดินมาอยู่ทั่วหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีพระครูประหลัดมานัทยานะมานโส
หรือพระนิ้งหน่องที่มาช่วงท้ายท้ายอะค่ะพระนิ้งหน่องทำนายว่า
วันพระที่จะถึงนี้ วันขึ้นแปดค่ำเดือนแปดตรงกับวันที่ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้เรื่องจบค่ะตำรวจจะจับคนร้ายได้ค่ะ
เพราะวันพระจะมีพุทธศาสนิกชนทำบุญสวดมนต์กันเยอะ
และน้องชมพู่จะไปดนจิตดนใจให้คนร้ายมอบตัวนะคะ
แล้วล่าสุดเลยก็คือร่างทรงนายถนอมสุดหอมหมอธรรมจากบุรีรำค่ะ
ที่ยกหินนะคะครับนี่ค่ะก็บอกว่าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้าน
เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ปี
ตำรวจจะจับคนร้ายได้ภายในเก้าวันสิบวันค่ะ
เราก็จะตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อนะครับท่านอยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยแหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงพื้นที่หน่อย
ค่ะนะไปที่บ้านกกอกหน่อยนะครับไปดูว่าเออ
จะมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะครับทุกผู้ชมครับ